ต่อไปท่านวิโรธลักษณะอดิศร
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาดิศร
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานครับการบริหารจัดการวัคซีนที่ผิดพลาด
เอาประชาชนไปกระจุกความเสี่ยงไว้กับวัคซีนเพียงเจ้าเดียว
ไม่สนใจคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถ
ขาดความโปร่งใสขัดขวางกลไกการตรวจสอบ
ทั้งทั้งที่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ซื้อวัคซีนทุกหยด
เป็นเงินภาษีที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของพี่น้องประชาชน
ทำให้การฉีดวัคซีนล่าช้า ปัญหาปากท้องลากยาวไม่จบไม่สิ้น
ประชาชนทุกข์ยากแสนสาหัสคนตกงานสูญเสียอาชีพ
รายได้ฝืดเคืองทำมาหากินลำบาก
แต่แปลกครับการค้าการขายดีครับท่านประธาน
คนมีสร้อยขายสร้อยใครมีบ้านขายบ้านใครมีรถขายรถ
หนี้ท่วมหัวลูกเต้าต้องออกจากโรงเรียน
เรื่องแบบนี้พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินรู้อยู่แก่ใจ
ว่าฉีดวัคซีนล่าช้าไปหนึ่งเดือน
ประชาชนเสียหาย สองจุดแสนล้านบาท
ทุกทุกวันที่ พลเอกประยุทธ์จันโอชานั่งหายใจลดทิ้งไปวันๆ
ประเทศชาติเสียหายเป็นมูลค่า แปดพันสามร้อย ล้านบาท
ถ้าคิดเป็นชั่วโมง ชั่วโมงเบาๆครับท่านประธานครับ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน
จนถึงวันนี้ฉีดวัคซีนล่าช้าไปกี่วันแล้ว
ฉีดวัคซีนล่าช้าไปกี่ชั่วโมงแล้ว
และยังจะช้าไปอีกเมื่อไหร่
นี่คือความผิดชะกันของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และผอสบคและนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ทั้งคู่จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
และวันนี้ท่านประธานครับผมต้องขอโทษขอโทษเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วย

เพราะอีกสักพักอาจจะมีกลิ่นหนูตายคุ้งสภา
การระบาดครั้งใหญ่ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
สร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจ
การดำเนินชีวิตปากท้องของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ที่สำคัญครับไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และผอสบครู้ดีครับว่า
ล้วนมาจากความบกพร่องในหน้าที่
ที่อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองทั้งสิ้น
ตั้งแต่การระบาดใหญ่ที่สนามมวยลุมพินี

กรณีทหารอียิปต์เมื่อเดือนกรกฎาคม
การปล่อยปะละเลยให้มีการลักลอบเข้าประเทศ
จากฝั่งท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
ในเดือนพฤศจิกายน
นี่ยังไม่นับพฤติกรรมท้าทาย
เอาชีวิตประชาชนไปล้อเล่น
ของนายอนุทินชาญวีรกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ในวันที่ยี่สิบห้ามกรา
นายอนุทินออกมาค่อนขอดประชาชน
ทักท้วงเรื่องการถอนเครื่องวัดอุณหภูมิ

เขายกเลิกไฟล์ทบินจากอู่ฮั่นแล้ว
จะติดตั้งเครื่องตรวจคนไข้หาว

โควิด สิบเก้า เป็นแค่โรคหวัดโรคหนึ่ง

โควิดก็ลุกลามบานปลายจนสุดท้ายนายอนุทินคนเดียวกันต้องออกมาร้องไห้ฟูมฟาย
ขอโทษพี่น้องประชาชนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ผมก็นึกว่าวันนั้นนายอนุทินจะมีจิตสำนึกขึ้นมาบ้าง
แต่เปล่าครับเมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เพิ่งผ่านมา
ปากของนายอนุทินชาญวีรกูลก็ทำพิษอีก
ทำเหมือนประชาชนเป็นผักปลาพูดออกมาได้ยังไงครับว่าโควิดกระจอกงอกง่อย
แต่พูดออกมาก็ดีเพราะประชาชนทั้งประเทศก็จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่กระจอก
และคนที่กระจอกที่สุดก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลคนนี้
ในที่สุดครับท่านประธาน ปัญหาลักลอบค้าแรงงานต่างชาติ
ก็มาแจ็คพอร์ตแตกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
จนนำมาซึ่งการระบาดละลอกใหม่ละลอกใหญ่
ซ้ำเติมด้วยกรณีการปล่อยปละละเลยเรื่องบ่อนการพนัน
เริ่มต้นจากที่ระยองเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
แทนที่รัฐบาลจะเร่งสกัดนะครับกลับออกมาปัดออกมาปฏิเสธว่าไม่มีบ่อน
แล้วสุดท้ายก็บานปลายไปที่จันทบุรีตราดอ่างทองปิ่นเกล้า
ซ้ำเติมการระบาดไม่จบไม่สิ้น
จนทำให้รัฐบาลต้องประกาศพื้นที่แดงเข้ม

พื้นที่ควบคุมสูงสุดอีก ยี่สิบแปด จังหวัด
ทำให้การทำมาหากินการค้าการขาย
ปากท้องและการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชน

ประสบกับความทุกข์ยากมาจนถึงทุกวันนี้
และยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ไม่ได้เป็นแค่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับท่านประธาน
แต่มันเป็นปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาปากท้อง
ซึ่งกระทบกระเทือนกับการดำเนินชีวิตของคนไทยทุกคน
ล้านคนต้องเดือดร้อนทุกหย่อมย่า

ที่มีการจ้างงานสูงถึงแปดล้านคน
ศูนย์รายได้ไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
การระบาดระลอกใหม่ศูนย์วิจัย
จากธนาคารกรุงไทยและธนาคารทหารไทย
ประเมินครับว่าจะส่งผลกระทบถึงภาคการค้าและการท่องเที่ยว
สูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า แสนล้าน
โรงแรม สามพันเจ็ดร้อย แห่งเตรียมจะปิดกิจการ
แบงค์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินว่า
จะมีแรงงาน สี่จุดเจ็ด ล้านคนตกงาน
ภาพของความเสียหายเป็นระดับแสนล้านนี้
ผมอยากให้นายกที่ชื่อ

ไปดูที่หัวหินใกล้ๆวันนี้เหลือแต่หินไม่เหลือคน
รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติปีละ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านแทบหายวับไปกับตา
พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกและลูกน้องที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล
ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเหรอฮะ
หนี้ครัวเรือนในปีหกสาม แต่ละครอบครัวมีหนี้สูงถึง สี่แสนแปดหมื่น บาท
ประธานครับ ท่านประธานครับ ครับ
ขออนุญาตครับผมศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติครับ
ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ

อภิปรายในลักษณะที่ส่อเสียดเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว
ผมเคารพท่านนะครับในเนื้อหาของท่าน
เนื้อหาท่านอาจจะมีมากพอสมควร
แต่กรุณาอย่าใช้ถ้อยคำที่ส่อเสียดเช่นนี้เลยครับ
มันไม่ใช่การเมืองรุ่นใหม่ครับขอบคุณครับ
ครับก็ รับฟังนะครับแล้วก็ติดตามดูอยู่
จะมีคำเดียวที่ถ้าจะเตือนก็คือ

คำเดียวที่จะเตือนว่าไม่ได้ต้องถอนนะฮะ
แต่ว่าอย่าไปอย่าไปใช้เรียกตัวบุคคล
เรื่องราวเรื่องนี้กระจอกอะไรก็ไม่ว่าไปเลย
แต่ว่าไปเทียบท่านรองนายกเป็นกระจอกที่สุดเนี่ยไม่ไม่สมควรครับ

ที่ปรับเพิ่มขึ้นเป็น สี่แสนแปดหมื่น บาท

มีหนี้ผู้พุ่งขึ้น หนึ่งจุดสี่ แสนบาท

นิรกับคุณสุประชัย
ยกมือประท้วงจำเป็นต้องอนุญาตครับเชิญนะครับ

กับผมสุประชัยใจสมุทร
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรระบบบัญชีรายชื่อ

ประท้วงท่านผู้ที่กำลังอภิปรายอยู่

ก่อนที่ท่านจะอภิปราย
ท่านได้ลงโฆษณา

ซึ่งท่านใช้นามว่า

ในลักษณะที่เห็นได้ว่า
เป็นการกระทำผิดข้อบังคับ

โดยในข้อความตรงนั้น

อยู่ในทวิสเตอร์นะครับเข้าใจว่าทวิตเตอร์รบกวนทุกท่าน
โรยลูกเหม็น ฉีดน้ำหอมที่บ้านไว้เข้มๆ
และใส่หน้ากากอนามัยสองชั้น เพราะวันนี้อาจได้กลิ่นหนูตาย
คลุ้งทั้งประเทศ แล้วก็มีภาพหนูตายขอบคุณที่ช่วยประชาสัมพันธ์ครับ
แล้วก็มี ข้อความว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมว่าคนทั้งประเทศเข้าใจได้ว่า
ท่านรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คือท่านอนุทินชาญวีรกูลชื่อเล่นว่าหนู
กรณีนี้ขอท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยด้วยว่า
สิ่งที่ท่านกำลังอภิปรายนี้เป็นการกระทำที่ผิดข้อบังคับ
ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมประการใดเพราะวันนี้ โลกมันเปลี่ยนไปเยอะครับ
ใช้ช่องทางแบบนี้เยอะอยู่ก็อยากจะฝากให้ท่านได้โปรดกรุณา
วินิจฉัยและได้ตักเตือนท่านผู้กำลังอภิปราย
ให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามข้อบังคับด้วยขอบพระคุณครับ
รับฟังข้อทักท้วงนะครับ แต่ถ้าเป็นพฤติกรรมภายนอกเนี่ย
ไม่สามารถที่จะไป ตรวจสอบหรือควบคุมได้ แต่ว่าถ้าภายในนี้เนี่ย
ตอนเริ่มต้นท่านก็ใช้คำว่าใช้หน้ากากหลายชั้น
เพราะจะมีกลิ่นหนูตายผมก็จำได้แต่บังเอิญว่า
วันนี้ท่านรองนายกอยู่ตรงนี้ด้วย ท่านมีสิทธิ์ที่จะโต้ตอบด้วยน้ำหนัก
อย่างเดียวกัน เพียงแต่ว่าถ้าจะเตือนก็คือ
วิโรธครับก็ผมว่าใช้เนื้อหาที่ เข้มข้นไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้อยคำพยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าคุณโรธก็เป็นคนรุ่นใหม่
ที่จะเป็นแบบอย่างของเยาวชนด้วยนะครับหลีกเลี่ยงคำที่รุนแรง
ที่หยาบที่ไม่สุภาพซึ่งข้อบังคับก็คุมไว้
แต่บังเอิญว่าท่านรองนายกท่านอยู่ในที่นี้
เพราะฉะนั้นถ้อยคำใดที่ ผมอาจจะไม่ได้เตือนไป
ท่านมีสิทธิ์ที่จะย้อนกลับโต้ตอบได้ครับเชิญนะเชิญต่อไปครับ
ผม หนี้ครัวเรือนในปีหกสามครอบครัวหนึ่งเนี่ย
กลายเป็น สี่แสนแปด จากปีหกสามนี่แค่ สามแสนสี่
ปีเดียวแต่ละครอบครัวมีหนี้เพิ่มขึ้นมา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรือเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ธนาคารโลกครับท่าน
วิเคราะห์ว่าประเทศไทยเราอยู่ดีก็มีคนยากจนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า ล้านคน
ซึ่งคนเหล่านี้เขายากจนโดยที่เขาไม่ได้อยากจนนะฮะ
นี่ยังไม่นับว่ามีเด็กกลุ่มยากจนพิเศษ
อีกประมาณเกือบหนึ่งล้านคนที่ต้องออกจากหนึ่งออกจากโรงเรียนเนื่องจากพ่อแม่เขาตกงาน

พลเอกประยุทธ์จันโอชาและนายอนุทินคนนี้จะอ้างว่าไม่รู้ถึงความสำคัญของวัคซีนต่อเศรษฐกิจปากท้องไม่ได้ฮะ
เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ทำหนังสือที่สท ห้าเก้าทับสามหนึ่งเจ็ดห้าถึงพลเอกประยุทธ์
เพื่อเสนอคอรมอเพื่อของบกลางอุดหนุนให้กับสถาบันวัคซีน หนึ่งพัน ล้านบาท
โดยนายอนุทินเขียนเอาไว้เองนะครับว่าการมีวัคซีนเร็วขึ้นหนึ่งเดือน
จะช่วยให้ประเทศสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ สองจุดห้า แสนล้านบาท
และสร้างผลกระทบเชิงบวกทางเศรษฐกิจต่อประชาชนด้วย
นี่จึงเป็นหลักฐานครับท่านประธานว่าทั้งพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
ต่างรู้ดีว่าการฉีดวัคซีนนั้นต้องฉีดให้เร็วและฉีดให้ครอบคลุมประชากรให้มากเพียงพอ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นครอบคลุมทั้งประเทศ
เพราะปัจจุบันนะครับยังไม่มีข้อชี้ชัดว่าวัคซีนที่ฉีดไป
จะสามารถสร้างภูมิได้นานแค่ไหน
สมมุติว่าถ้าสร้างภูมิได้เพียงระยะสั้นแค่สองปี
หากภายในระยะเวลาสองปีฉีดยังไม่ครอบคลุมเพียงพอ
เกิดเจอเชื้อกายพันธุ์ครับท่านประธาน
ประชาชนกลุ่มที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว
พอหมดภูมิก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการติดเชื้อใหม่
ทีนี้นะฮะคำถามก็คือประเทศจะควบคุมการระบาดได้ยังไง
ฉีดช้าหนึ่งเดือนเสียหาย สองจุดห้า แสนล้าน
และคนที่เสียหายไม่ใช่ใครคือประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อย
ฉีดช้าไปสี่เดือนเสียหาย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
นายอนุทินจะไม่รู้ได้ยังไงเพราะเป็นคนทำหนังสือด้วยตัวเอง

เรื่องวัคซีนที่ต้องเร่งจัดหาเร่งฉีดรัฐบาลนี้รู้ดีครับ
เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลารัฐบาลแถลงเองด้วยซ้ำนะฮะว่า
รัฐบาลจะพยายามผลักดันให้ประชาชนชาวไทย
เป็นประเทศแรกของโลกที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด
แถมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
รับลูกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา คุยโวฮะ ว่ารู้สึกดีใจ
ที่คนไทยจะได้รับวัคซีนเป็นอันดับแรกๆของโลกในปีหกสี่
แล้ววันนี้เป็นไงฮะ ประเทศแรกๆของโลก
พูดเท็จหรือพูดจริงครับนายอนุทินและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการสบค.
รู้อยู่แก่ใจว่าวัคซีนเป็นเรื่องที่สำคัญต่อการทำมาหากินและปากท้องของพี่น้องประชาชน
แต่ในวันที่สี่มกราคมครับท่านประธาน
หลังจากการเกิดเหตุระบาดระลอกใหม่ที่สมุทรสาคร

กล้าที่จะบอกให้ประชาชนอยู่กับบ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า วันได้ยังไง
ทั้งทั้งที่การระบาดนั้นเกิดจากความบกพร่องของตัวเอง
จากกรณีการค้ามนุษย์แรงงานต่างชาติ

ประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยต้องทำมาหากินนะครับท่านประธาน
หลายคนวันไหนถ้าไม่ได้ออกไปทำงาน

พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีพูดได้ยังไง
ว่าให้เขาหยุดอยู่กับบ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า วัน
นี่หรือคนที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
วัคซีนไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันโรคครับ
แต่ความสำคัญของมันคือการกรอบกู้เศรษฐกิจ
และการเยียวยาปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
เราจึงไม่แปลกใจครับที่ประเทศอื่นเขามีวิสัยทัศน์
ในการเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนของเขา
ประเทศอาเซียนก็เริ่มฉีดกันแล้วครับ

เริ่มฉีดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีก่อน
อินโดนีเซีย สิบสาม มกราคมเริ่มฉีด
เมียนมาลาวเริ่มฉีดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรา
กัมพูชาฉีดไปแล้วเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์
ประเทศไทยจะลงเข็มแรกเมื่อไหร่
นี่คือคำตอบที่ประชาชนยังต้องการจะรู้

เริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม
และฉีดได้ถึงหนึ่งล้านคนจากประชากรเก้าล้านคน
ถือเป็นประเทศที่ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลก
จนมีการประเมินจากนักเศรษฐศาสตร์ว่า
เศรษฐกิจอิสราเอลจะเริ่มฟื้นตัวในไตรมาสที่

และจะทำให้เศรษฐกิจปีนี้เติบโตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
เทียบกับประเทศไทยแล้วมันน่าน้อยใจจริง
ที่มีนายอนุทินชาญวิรากุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี

ผมพาท่านประธานมาดูแผนการฉีดวัคซีนเดิมของประเทศไทย
ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
แล้วท่านประธานจะถอนหายใจตามกับผมไปด้วย
น้อยใจในความโชคร้ายที่ต้องมาเกิดร่วมเอาอากาศหายใจ
ร่วมกันกับพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
จากการนำเสนอของกรมควบคุมโรคนะครับ
ในที่ประชุมคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนไม่กี่เดือนมานี้เอง
กำหนดแผนการจัดหาวัคซีนเอาไว้ หกสิบห้า ล้านโดสครับท่านประธาน
ภายในสามปีท่านประธานฟังไม่ผิดนะ

ปีหกสี่จะฉีดให้ประชาชนสิบเอ็ดล้านคน

นี่คือความตั้งใจเดิมของพลเอกประยุทธ์
ชี้ได้ชัดว่าเป็นการวางแผนการฉีดวัคซีนที่ช้ามากๆ
กว่าจะครอบคลุมประชาชนครึ่งหนึ่งคือ สามสิบสองจุดห้า ล้านคน

แล้วอย่างนี้จะคืนปากท้องให้กับประชาชน
ใกล้เคียงกับปกติได้อย่างไร

เพราะเป็นความอยู่รอดของประชากรในประเทศ

กับทำงานหวานเย็นเช้าช้อนเย็นช้อน
ที่แย่กว่านั้นคือเป็นช้อนกาแฟซะด้วย
ประชาชนจะเป็นจะตายไม่คิดจะสน
คนแบบนี้จะปล่อยให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อย่างไร

แต่แผนการนี้ยังมีเรื่องดี
ที่น่าสนใจคือแผนเดิมแผนนี้นะฮะ
ถึง หกสิบเอ็ด ล้านโดสแบบที่ทำอยู่ในปัจจุบัน

และอีก ยี่สิบหก ล้านโดสมาจากโคแวค
รวมเป็นหกสิบห้าล้านโดส
ถ้าไม่นับเรื่องล่าช้าสามปีฉีดได้ครึ่งประเทศเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องยอมรับว่าการจัดหาวัคซีนเดิมเนี่ย
เป็นแผนที่มีการเน้นเรื่องการกระจายความเสี่ยงด้านวัคซีนไปที่หลายๆยี่ห้อ

การพาคนทั้ง หกสิบเจ็ด ล้านคนทั้งประเทศ ไปกระจุกความเสี่ยงไว้ที่
จะเกิดขึ้นภายหลังภายใต้การบงการของ
พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินชาญวีรกูลไม่นานนี้เอง
พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
อย่ามาอ้างฮะว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อน้อย

คุณไปดูท่านประธานต้องไปดูที่ประเทศสิงคโปร์
เขาก็สามารถควบคุมการติดเชื้อได้
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา

เพราะเขามีวิสัยทัศน์ที่ให้ความสำคัญกับปากท้องของประชาชน
และการทำมาหากินของคนในประเทศของเขา
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่เคยสนใจ
ผมจึงขอตั้งคำถามกับพลเอกประยุทธ์หน่อยครับว่า
ประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้ว
เขาจะกล้ามาประเทศไทยที่ยังไม่ฉีดวัคซีนได้ยังไง
และถ้าประเทศไม่เปิดไม่ฉีดวัคซีน
จะกล้าเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวได้ยังไง
และเมื่อไหร่จะคืนการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติ
คืนการค้าการขายคืนการทำมาหากิน

หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาพรกฉุกเฉิน
กดหัวประชาชนไปเรื่อยๆแบบนี้โดยอ้างการระบาดของโควิด
เรื่องแค่นี้ฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรียังคิดไม่ได้
แล้วกล้าอาสามาเป็นนายกรัฐมนตรี
กล้ามานั่งหัวโต๊ะในที่ประชุมสบคได้ยังไง
ผมขอให้ท่านไปชงกาแฟแทน
พอปัญหาการค้ามนุษย์แรงงานต่างชาติ

จนการระบาดโควิดระเบิดขึ้นมาอีกครั้ง
ประกอบกับนะเรื่องนี้สำคัญ
ต่างประเทศเขาเริ่มฉีดวัคซีนกันแล้วแบบกวีกวาด
ถ้าประชาชนไม่ส่งเสียงด่าไม่ส่งเสียงบ่น
คนอย่างพลเอกประยุทธ์คงทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนอยู่ต่อไป
ผมขอยืนยันครับว่าพลเอกประยุทธ์
จะมาตื่นตัวเรื่องวัคซีนไม่นานนี้เอง
ก่อนเดือนธันวาคมพลเอกประยุทธ์ยังไม่รู้สึกรู้สา
นอนคดไม่รู้นอนคู้ไม่เห็นอยู่เลย
หลักฐานก็ดูครับท่านประธานนะ
พลเอกประยุทธ์นี่หวานเย็นขนาดไหนฮะ
มาดูมติคอรมอในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนฮะ

ด้วยวงเงินประมาณ หกพันสี่สิบเก้า ล้านบาท
โดยให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติทำสัญญาจองล่วงหน้า
โดยมีเงื่อนไขว่าอาจจะได้รับหรือไม่ได้รับวัคซีน

ก็ให้กรมควบคุมโรคทำสัญญาจัดซื้อวัคซีนที่จองไว้
ด้วยวงเงิน สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท

ซึ่งเป็นจำนวนวัคซีนทั้งสิ้น ยี่สิบหก ล้านโดส
พอฉีดให้กับประชาชนเพียงแค่สิบสามล้านคน
ครอบคลุมประชากรเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศ
ต้องรอถึงมิถุนายนปีหกสี่

ก่อนเดือนธันวาคมยังไม่รู้สึกรู้สาเลยนะฮะ

ที่เรียกได้ว่าถ้าได้ก็ดีถ้าไม่มีก็ตาย
พอการระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร

อีกเจ็ดวันถัดมาที่ประชุมสบคครั้งที่สิบหก
ทับสองห้าหกสามเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
จึงถึงได้มีมติให้จัดหาวัคซีนจากแหล่งอื่นอีกร้อยละ
เพื่อให้ครอบคลุมประชากรร้อยละห้าสิบของประเทศ
หรือประมาณ สามสิบสาม ล้านคน
พอมีเรื่องครับท่านประธานครับถึงจะตื่นตัว
ที่น่าสนใจนะครับของคำสั่งนี้นะฮะ
คือที่ประชุมวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม

วัคซีนร้อยละสิบให้มาจากการตกลงแบบทวิภาคี

ย้ำนะครับว่าทวิภาคีรายอื่น

และเป็นกลไกการต่อรองราคาที่มีองค์การอนามัยโลกเป็นตัวกลาง

และส่งมอบให้กับประเทศที่เข้าร่วมทุกประเทศ
เพื่อให้รับประกันว่าแต่ละประเทศจะเข้าถึงวัคซีนอย่างเท่าเทียม
รวดเร็วและราคาที่ยุติธรรม

ในการประชุมสบคเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมครับท่านประธาน
ไม่ได้มีข้อแนะนำให้กระจุกความเสี่ยง
และผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งด้วยว่าคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญด้านการสาธารณสุขที่ประชุมในวันนั้น
ตระหนักถึงความสำคัญของการกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนเป็นอย่างดี

แผนกระจุกวัคซีนทำลายชาติก็เกิดขึ้น
เมื่อวันที่สี่มกราคมครับท่านประธาน
จากรายงานการประชุมสบคครั้งที่หนึ่งทับสองห้า

และการประชุมครม.ในวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อย

มีมติให้กระจุกความเสี่ยงซื้อวัคซีนเพิ่มเติม
รวมของเดิม ยี่สิบหก ล้านกลายเป็น หกสิบเอ็ด ล้านโดส

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีผอสบค.
ไม่ได้สนใจข้อแนะนำจากแพทย์

จงใจพาคนไทยทั้งประเทศไปเดิมพัน

ในมติครม.ในวันที่ห้ามกราคมก็คือ
ไม่ได้ระบุถึงงบประมาณในการจ่ายเงินซื้อล่วงหน้า
แบบมติครมในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ประเด็นนี้จึงมีคำถามที่พลเอกประยุทธ์ต้องตอบ

อีกสามสิบห้าล้านโดสจะได้แน่หรือไม่
และได้เมื่อไหร่ไม่เลื่อนแน่นะ
นี่คือนี่คือคำถามที่พลเอกประยุทธ์ต้องตอบ

ที่รัฐบาลนี้วางแผนที่จะฉีดวัคซีน
ให้กับประชาชนร้อยละห้าสิบ

เพิ่งจะเร่งมาเป็นสิ้นปีหกสี่ในวันที่ห้ามกราคมนี้เอง
ถ้าประชาชนไม่ด่ามีหรือจะเร่ง
ถ้าประเทศอื่นเขาไม่เร่งฉีดกันมีเหลือจะเร่ง
ถ้าเรื่องการค้าแรงงานต่างชาติเรื่องบ่อนไม่แดงขึ้นมามีเหรอฮะ

ผมต้องตั้งคำถามให้พลเอกประยุทธ์ตอบฮะ
อยู่ดีๆปุบปับเปลี่ยนแผนจากปีหกหกเป็นปีหกสี่
จะหาวัคซีนมาทันท่วงทีได้ยังไง
ถ้าพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินนะครับ
ทั้งคู่คงไม่มีมติคอรมอลในวันที่ห้ามกราคม
ภายใต้วงเงินงบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
เพราะรอไม่ไหวฮะประเทศอื่นเขาฉีดกันไปหมดแล้วฮะ

แสดงว่าทั้งคู่นายอนุทินและพลเอกประยุทธ์ต่างก็รู้ดีว่า
มันเป็นการกระทำที่เสี่ยงมาก
แถมเป็นการเสี่ยงที่เอาชีวิตของประชาชนทั้งประเทศไปเสี่ยงเสียด้วย
ผมไม่นึกไม่ฝันครับว่านายอนุทินและพลเอกประยุทธ์จะกล้าเอาประชาชนทั้งประเทศไปเสี่ยงแบบนี้
เรื่องการจัดหาวัคซีนจากหลายแหล่งเพื่อเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ก็เคยได้ให้ความเห็นเอาไว้เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์
ว่าประเทศไทยไม่ควรที่จะรอวัคซีนทางตะวันตกแต่เพียงอย่างเดียว
ควรเจรจาเพื่อหาวัคซีนจากแหล่งอื่นจากรัสเซียจากจีน
ที่ผ่านการศึกษาในเฟสสามมีการใช้งานเป็นล้านโดสและขึ้นทะเบียนการใช้งานฉุกเฉินในหลายประเทศมาแล้ว
โดยคุณหมอยงได้ย้ำเอาไว้ว่าได้วัคซีนมาเร็วเท่าไหร่
ก็จะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เร็วเท่านั้น
พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน เคยรับฟังความเห็นของผู้เชี่ยวชาญบ้างหรือไม่
ท่านประธานครับ ต่อให้พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
จะมีการปรับแผนการฉีดวัคซีนแล้ว แต่ทุกอย่างถ้าคำนวณคณิตศาสตร์
ในทางปฏิบัติก็ยังล่าช้าอยู่ดี
จากการนำเสนอของกรมควบคุมโรคครับเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการ ให้วัคซีน
ต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการการบริหารติดตามงบประมาณ
เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์นี้เอง
ระบุครับว่ากระทรวงสาธารณสุข
จะมีแผนการฉีดวัคซีนออกเป็นสามระยะมีการแบ่งเป็นสามระยะนะฮะท่านประธานนะ
ระยะที่หนึ่ง จะฉีดให้แก่บุคลากรทางการแพทย์
คนที่มีโรคประจำตัวและผู้สูงอายุที่มีอยู่สิบเก้าล้านคน
ต้องใช้วัคซีนเท่าไหร่ฮะคนหนึ่งสองโดส
คูณสองคือสามสิบแปดล้านโดส
คิดคณิตศาสตร์ตามผมให้ดีนะ
ซึ่งจากแผนการจัดหาวัคซีนที่ชี้แจงโดยกรมควบคุมโรค
แม้ว่าวัคซีนจะเริ่มเข้าตั้งแต่กุมภาพันธ์หกสี่ก็ตาม
แต่จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมประเทศไทยจะมีวัคซีนเพียงแค่ สองจุดหนึ่งห้า ล้านโดส

โดยแผนจะทยอยส่งมอบได้ในเดือนมิถุนายนปีหกสี่
นี่คือแผนนะครับเอาเข้าจริงจะได้ตามแผนหรือเปล่า
ใครจะกล้ารับผิดชอบใครจะกล้าการันตี
จากที่นายอนุทินคนนี้ พูดเอาไว้ในงานสัมมนา
พลิกสูตรวัคซีนสู้โควิด พลิกวิกฤตเศรษฐกิจไทย

นายอนุทินบอกว่า กระทรวงสาธารณสุข
สามารถฉีดวัคซีนได้เดือนละห้าล้านโดส
เรามาคำนวณพร้อมกันครับจากมิถุนายนจนถึงธันวาคม
จำนวนทั้งสิ้นเจ็ดเดือน เจ็ดคูณห้า สามสิบห้า
แสดงว่าจนถึงสิ้นปีหกสี่ ฉีดได้สามสิบห้าล้านโดส
บวกสองล้านโดสของซีโนแวค เป็นสามสิบเจ็ดล้านโดส
ระยะที่หนึ่งต้องใช้สามสิบแปดล้านโดสสำหรับกลุ่มประชากรสิบเก้าล้านคน
นั่นหมายความว่าแค่ระยะที่หนึ่งในปีหกสี่
การฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์
คนที่มีโรคประจำตัวและผู้สูงอายุที่มีอยู่สิบเก้าล้านคน

ดังนั้นการฉีดวัคซีนในระยะที่สอง
ที่มุ่งฉีดให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพที่ต้องเดินทางไปมา

โดยเฉพาะคนที่ประกอบอาชีพด้านบริการสาธารณะการท่องเที่ยว
เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน
และฟื้นคืนการดำเนินชีวิต ให้ใกล้เคียงกับปกติ
ไม่มีทางทำได้ณสิ้นปีหกสี่
ความฝันของประชาชนทุกคนที่อยากเห็นวัคซีน
ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นปากท้องเขาได้รับการแก้ปัญหา

ผมสงสัยครับว่านายอนุทินคนนี้ก็คงจะเก่งเลขไม่เบา
เพราะในวันเพราะวันที่สี่บอกว่าฉีดได้เดือนละห้าล้านโดส

ประชาชนก็ยังสงสัยนะครับว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า
อยู่ดีๆวันที่แปดครับในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ

คราวนี้กลับลำฮะเปลี่ยนมาบอกว่าฉีดได้เดือนละสิบล้าน
อยู่ดีแค่ผ่านมาสี่วันศักยภาพการฉีดเพิ่มขึ้นเท่าตัว
เป็นวันละ สามแสนสี่หมื่น โดส
เรื่องแบบนี้ไม่ใช่อยู่ดีๆนะจะเบิ้ลตัวเลขขึ้นมาดื้อๆฮะ
ผมต้องถามนายอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่า
เตรียมระบบการแจกจ่ายวัคซีนไว้หรือยัง
ได้เตรียมสถานที่ที่จะฉีดวัคซีนไว้หรือยัง
ได้เตรียมเจ้าหน้าที่ผู้ฉีดวัคซีนไว้พร้อมหรือยัง

ระบบการลงทะเบียนและระบบการติดตามผลไว้พร้อมหรือยัง
อยากให้ชี้แจงแผนมาโดยละเอียดไม่ใช่แค่พูด
ผมยืนยันครับว่าที่ผ่านมานายอนุทินคนนี้มีพฤติกรรมกลับกรอกเชื่อไม่ได้อยู่แล้ว
ผมจึงต้องถามพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาของนายอนุทิน ว่าท่านประธานครับ ท่านประธานครับ วิโรจน์ครับ คำว่าครับปลอกถอนนะครับเชื่อถือไม่ได้ว่าไม่เป็นไรครับครับปลอกถอนนะครับ ครับผมครับเชิญต่อฮะ ถอนครับ ผมต้องถามพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้บังคับบัญชา
ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะกลับมาทำมาหากินได้ตามปกติ
เมื่อไหร่เขาจะได้มีเงินรายได้มาใช้หนี้ที่สุมหัวเขาอยู่ในทุกวันนี้
ถ้าพลเอกประยุทธ์เชื่อในสิ่งที่นายอนุทินพูด
ทั้งคู่ก็ให้สัญญาให้คำมั่นกลางสภาเลย
ถ้าทำไม่ได้จะได้ออกทั้งคู่ทั้งหัวหน้าและลูกน้อง
เกี่ยวกับวัคซีนซีโนแวคครับท่านประธาน
คำถามที่พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินต้องตอบประชาชนก็คือ
ในเมื่อเลือกที่จะเอาเงินภาษี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
ไปซื้อวัคซีนจากจีนมาแก้ขัด
ทำไมถึงไม่ตัดสินใจซื้อวัคซีนซีโนฟาร์ม

และได้รับการขึ้นทะเบียนสำหรับการใช้งานทั่วไป
เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
และผลการทดลองในเฟสสามสูงถึงเจ็ดสิบเก้า
ผลการทดลองเฟสสามที่สหรัฐอาหรับเอมิเรต
เมื่อวันที่เก้าธันวาคมพบว่ามีประสิทธิภาพสูงถึง แปดสิบหก
และเป็นวัคซีนหลักที่ประเทศจีนใช้ฉีดให้กับประชาชนของเขา
ที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีกลุ่มทุนรายหนึ่งเข้าไปลงทุนด้วยเม็ดเงิน หนึ่งจุดห้าสี่ หมื่นล้าน

พอฉีดเข้าไปแล้วครึ่งหนึ่งรอดครึ่งหนึ่งโดน

นี่คือจะเอาเงินภาษี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้าน
ไปทำโครงการวัคซีนคนละครึ่งหรือเปล่า

ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์อย่างเป็นทางการนะฮะ

ใช้ถ้อยคำอะไรที่เป็นการเสียดสี

ถ้าให้บรรยากาศอย่างนี้ไป

เกิดความเข้าใจผิดอะไรไปมากมาย

ครึ่งหนึ่งรอดครึ่งหนึ่งตายอะไรเนี่ย

ที่อยู่ในสติปัญญาของท่านอยู่ตลอดเวลาเลย

วันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจ

ไม่เฉพาะเรื่องที่ท่านจินตนาการ

ต่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ท่านควรจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามข้อบังคับ คือจะต้องใช้วาจาอันสุภาพ นะครับสองก็คือไม่ใส่ร้าย

แต่ที่ผ่านมาท่านทำทุกประการตรงนี้

ประท้วงผู้ที่กำลังอภิปราย

เตือนให้อยู่ในร่องในรอย

ประเทศชาติเนี่ยทุกคนก็ทำงานหนัก

แล้วท่านก็นึกจินตนาการในส่วนที่ท่านคิด

เตือนด้วยครับจะเป็นพระคุณยิ่งครับ ขอบพระคุณครับผมวินิจฉัย ให้ครับ

และจะได้ไม่ต้องคุณนัทวุฒิไม่ต้องประท้วงครับ

คุมไม่ได้
น้ำเสียงเข้มข้นลุกเร้าอะไรเนี่ย

ถ้อยคำอะไรที่จะเป็นการ

เช่น คำว่ากระปรอก

ตายเป็นอะไรพวกนี้ อันนี้ไม่ไม่

ผู้ถูกอภิปรายคือท่านรองนายก

ผิดข้อบังคับที่ไม่ได้เตือนนะครับ

ครับประเทศไม่ใช่ว่าจะเอามันไม่ได้ครับ

กระทรวงสาธารณสุขได้ส่งหนังสือ
ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพัน

จริงฮะ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับท่านประธาน
เพราะกว่าที่กว่าที่ที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการจัดหาวัคซีนโควิด
จะมีมติให้แต่งตั้งคณะทำงานจัดทำข้อตกลงและเจรจา
เพื่อจัดหาวัคซีน กับโคแวคและทวิภาคี
ต้องรอจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรืออีก สอง เดือนเศษ
และหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย
จนกระทั่งวันที่ห้าตุลาครับ
จากรายงานการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
ครั้งที่ห้าทับสองห้าหกสามวันนั้นนายอนุทินเป็นประธานในที่ประชุม
ได้ปรากฏข้อความ ที่แสดงความกังวลเอาไว้ว่า
มีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาที่จะต้องดำเนินการร่วมกับโคแวค
ซึ่งไทยขอเลื่อนทำความตกลงมา สองเดือนแล้ว
สถาบันควรพิจารณาระยะเวลาการดำเนินการต่างๆให้ชัดเจน
เพื่อไม่ให้เสียโอกาสในการได้มาซึ่งวัคซีน
ใครเสียโอกาสครับก็คือประชาชนคนไทยทั้งประเทศหกสิบเจ็ดล้านคน
วันนั้นนายอนุทิน เป็นประธานในที่ประชุมจะอ้างว่าไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้
ถ้าอ้างว่าไม่รู้ก็แสดงว่าแอบเซ็นเอาเบี้ยประชุมแล้วหนีกลับบ้าน
นี่เป็นหลักฐานชั้นดีครับว่านายอนุทินไม่ได้ใส่ใจที่จะจัดหาวัคซีนกับโคแวคเลย
และกว่าจะตั้งคณะทำงานได้ก็ต้องรอถึงสองเดือนเศษ
แล้วก็ทำงานเช้าช้อนเย็นช้อนแถมในวันที่สิบเก้าตุลาคม
ยังออกมาพูดจาไม่บอกประชาชนในเรื่องจริง
ว่าได้แสดงเจตนารมณ์เข้าร่วมไปแล้วตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคม
แล้วทำไมไม่บอกให้ครบไม่บอกให้จบ
ดองเรื่องมาถึงปัจจุบัน
ล่าสุดยังออกมาแถลงนะฮะกระทรวงสาธารณสุข
ที่ประเทศไทยไม่เข้าร่วมโคแวคเพราะกฎหมายไม่เอื้อ
ตอนนี้แก้กฎหมายแล้วอยู่ระหว่างอยู่ระหว่างเจรจาใหม่
ตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมทำหนังสือแสดงเจตนารมณ์
ผ่านมาจนถึงวันนี้เจ็ดเดือนกว่า
นายอนุทินเพิ่งจะมาเจรจาใหม่
คนที่ไม่รับผิดชอบในการจัดหาวัคซีนจากโคแวค
แถมยังแก้ตัวหลอกประชาชนไปเรื่อย

ยังกล้ามั่นใจที่จะให้ตัวเองดำรงตำแหน่งรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อไปได้อย่างไร

นอกจากนายอนุทินจะไม่ยอมรับความผิดของตนนะครับ

ยังมาโพสต์เฟซบุ๊กอีกด้วยครับท่านประธาน
แถลงว่าการที่ประเทศไทยไม่เข้าร่วมโคแวค
เป็นเพราะประเทศไทยเป็นประเทศฐานะปานกลาง
คำถามที่เกิดขึ้นทันที
ทำไมมาเลเซียที่มีรายได้ต่อประชากร
สูงกว่าประเทศไทยถึงตัดสินใจเข้าร่วมโคแวค
ประเทศที่ร่ำรวยอย่างแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์สวีเดนนอร์เวย์

ประเทศสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโจไบเดน
ก็ยังตัดสินใจเข้าร่วมโคแวค
และอะไรมาดนใจให้พลเอกประยุทธ์
และนายอนุทินใจกล้าขนาดที่จะให้ตายยังไง
ก็ไม่ยอมให้ประเทศไทยเข้าร่วมโคแวคให้ได้
ยังไงจะเอาคนไทยหกสิบเจ็ดล้านคนไปกระจุกความเสี่ยง
เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
และไม่น่าจะเคยผลิตวัคซีนมาก่อนหรืออย่างไร
ครับ

ผมอยากให้นายอนุทินเข้าไปดูเว็บไซต์

โคแวคเป็นโครงการจัดหาวัคซีนระดับโลก

ประเทศเข้าถึงวัคซีนอย่างรวดเร็วเท่าเทียม
โดยไม่จำกัดรายได้ของประเทศ
ปัจจุบันมีประเทศเข้าร่วมกับโคแวคไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประเทศ
ประเทศอาเซียนเข้าร่วมไปเก้าประเทศ

เว้นประเทศไทยที่มีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์

สิงคโปร์เวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียบรูไนกัมพูชา
พม่าลาวอินโด อ่านไปก็เหนื่อยไป

ทำไมประเทศไทยเรามีอะไรแตกต่างจากประเทศ

นุทินเท่านั้นเอง
คำชี้แจงจากกระทรวงสาธารณสุขที่ระบุว่า
หากประเทศไทยเข้าร่วมโคแวคต้องนำเงินไปจ่ายล่วงหน้า
ถ้าวัคซีนไม่สำเร็จจะไม่ได้เงินคืน
ผมต้องตั้งคำถามแล้วทำไมวันที่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
พลเอกประยุทธ์ถึงกล้าอนุมัตินำเงิน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน
เงื่อนไขก็เหมือนกัน
ถ้าวัคซีนไม่สำเร็จก็ไม่ได้รับวัคซีน
ต้องรออีกหกวันซึ่งก็คือยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
แล้วอย่ามาอ้างครับว่าโคแวคแพง
จากข้อมูลที่คุณหมอนครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
แถลงพร้อมกับนายอนุทินชาญวีรกุลเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
ระบุเอาไว้ครับราคาของวัคซีนจากโคแวคเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้าห้า เหรียญสหรัฐต่อโดส
ถ้าตั้งใจจะซื้อทำไมจะซื้อไม่ได้
นี่คือประเด็นชี้ชัดว่านายอนุทินไม่ได้ใส่ใจในการจัดหาวัคซีนจากโคแวคเลย
กะจะพาประชาชนไปกระจุกความเสี่ยงไว้ที่วัคซีนยี่ห้อเดียว
ข้ออ้างที่นายอนุทินอ้างว่าถ้าจองวัคซีนกับโคแวคแล้วจะเลือกวัคซีนไม่ได้
จริงก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วฮะ
เพราะโคแวคเขามีหน้าที่กระจายความเสี่ยงวัคซีนที่จะส่งมอบให้กับประเทศต่างๆ
และในกรณีที่เราอยากจะเลือกวัคซีนจริงก็มีเงื่อนไขที่เลือกได้
ที่แย่ที่สุดก็คือการแถลงการของกระทรวงสาธารณสุขที่มีรัฐมนตรีชื่อนายอนุทินที่ออกมาหลอกประชาชนว่า
เงินจองซื้อวัคซีนกับโคแวค แบบเลือกผู้ผลิตไม่ได้ หนึ่งจุดหก เหรียญสหรัฐต่อโดส

ข้อเท็จจริงถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์กาวีนี่ไม่ใช่เลยฮะ
เขาระบุไว้ชัดว่า หนึ่งจุดหก เหรียญสหรัฐต่อโดสนั้นเป็นเงินจ่ายล่วงหน้า
นายอนุทินแปลเงินแปล upfront payment เป็นเงินกินเปล่าได้ยังไง
นายอนุทินคิดว่าประชาชนโง่เหรอฮะ

จ่ายล่วงหน้าไปถ้าของจริงมาแพงกว่าก็จ่ายส่วนต่างเพิ่ม
และถ้าอยากจะจองแบบเลือกวัคซีนได้ก็จ่ายล่วงหน้าแพงเสียหน่อยเป็น สาม จุดหนึ่ง สหรัฐ ต่อต่อโดส ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับเชิญนะครับเชิญ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมรังสิ
กรที่มาตริกะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย จังหวัดบุรีรัมย์ ขออนุญาต
ประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อเก้าครับ ครับ หลายประโยคครับ คำว่าโกหกใช่ไหมครับ

รายนั้นได้ฝ่าฝืนข้อบังคับมาตราที่หกสิบเก้า
และทยอยเรื่องของคำเสียดสีเรื่องของคำว่าโกหก

ครับโดยทั่วไปก็ไม่ควรใช้แต่มันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
ไม่เป็นไรครับท่านรองนายกอยู่ครับ
ผมเชื่อว่า เมื่อถึงเวลาชี้แจงพวกเราจะได้เข้าใจอะไรต่างได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมครับ

ที่จะเสียเปล่านะครับกรณีที่อยากจะเลือกวัคซีนได้
นายอนุทินโกหกประชาชนทำไมโกหกประชาชนทำไมโกหกทำไม
พูดซ้ำสักสามทีเลยครับท่านประธาน
และที่นายอนุทินหลอกประชาชนว่า
ถ้าประเทศไทยต่อรองกับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนโดยตรง

ผมก็จะประท้วงท่านประธานตามมาตราเก้าครับ
ครับผม ครับหลายประโยคที่เสียดสี
และเป็นการถ่ายทอดสดสู่พี่น้องประชาชน

ฉะนั้นมารยาทในสิ่งเหล่านี้นั้น
ไม่เหมาะที่จะกล่าวกับผ่านท่านประธาน
ถึงผู้นำของประเทศทั้งสองท่านครับ
โดยทั่วไปแล้วก็ไม่ใช้กัน
แต่ว่าบังเอิญวันนี้มันอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็ต้องยอมรับถ้อยคำบางอย่าง
ที่อาจจะแรงกว่าปกตินะครับ
แต่ว่าผมได้เรียนไว้แล้วว่าโดย
ผู้อภิปรายท่านวิโรธก็เป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง
ผมไม่ห้ามก็ไม่ได้ก็คือกริยา
อาการน้ำเสียงรุบร้าวรุนแรง
แต่ว่าถ้อยคำเนี่ยคุมได้ครับ

ท่านรองนายกรรมตรีก็สามารถที่จะบอกได้ว่า

ถึงตอนนั้นให้เขามีโอกาสได้พูดต่อไปครับ

ครับผมนายอนุทินหลอกประชาชนว่า
ถ้าประเทศไทยต่อรองกับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนโดยตรง

ผมอยากให้นายอนุทินตั้งสติแล้วคิดดูดีๆครับว่า
จำนวนวัคซีนที่ประเทศไทยจะสั่งซื้อ
กับวัคซีนที่โคแวคที่รวมเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประเทศไปต่อรองรวมกัน
ซื้อมากกว่ากัน ใช่ครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ

ถ้อยคำอันไม่สุภาพใส่ร้ายเสียดสี
กล่าวหาว่าโกหกโกหกโกหกนะครับ
และหลอกประชาชนซึ่งผมคิดว่าไม่ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
หรือการเสนอยัตติธรรมดาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถทำได้ล่ะครับ
เพราะฉะนั้นผมขอความกรุณาท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยนะครับ
เพราะผมเองผมเห็นว่าท่านอภิปรายมาเนี่ยเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย
โกหกไปครึ่งหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้า
ถ้าเขาโกหกพูดโกหกได้ผมก็กล่าวหาว่าเขาโกหกได้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าไปกล่าวหาผู้อภิปรายไม่ได้นะครับทั้งถอนครับ
ครับผม ถอนครับ ครับผมแต่แต่ขอให้ท่านวินิจฉัยนะครับว่าถอนคำ ว่าโผล่ไปครึ่งหนึ่งถอนหรอครับครับผม
อย่าให้เขาอภิปราย ประการต่อมาผมขออนุญาต
ให้ท่านได้โปรดวินิจฉัยสิ่งที่ท่านได้วินิจฉัยไป ครั้งหนึ่งเมื่อ สักครู่นะครับ ผมวินิจฉัยไปแล้วครับ
ขอยืนยันคำวินิจฉัยและประเดี๋ยวท่านรองนายกท่านมีสิทธิ์ที่จะบอกว่า
สิ่งที่ผู้อภิปรายพูดมานั้นจริงจริงจริงหรือโกหกโกหกท่านก็พูดได้ครับ
ครับ เชิญนะ วินิจฉัยแล้วครับจบเลยครับครับคือ คือครับผม
เชิญอภิปรายต่อครับ ครับผมขอบพระคุณครับ

เชิญอภิปรายต่อครับ ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ผมขอประท้วงผู้ประท้วงตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับ ณัฐวุฒิครับ จบเลยครับ
จบแล้ว ผม ครับ วินิจฉัยเรียบร้อยแล้วครับ แต่ท่าน ผู้ประท้วงกำลังใช้ เทคนิค
แล้วก็ท่านไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับหลายครั้งท่านตอบแทนท่านรัฐมนตรีครับ
ผมอยากฟังรัฐมนตรีตอบครับ ไม่ไม่เกี่ยวครับ
จบแล้วครับนรุตอย่าเสียเวลาครับเชิญ ครับ
กับจำนวนวัคซีนที่โคแวครวมเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประเทศไปต่อรองรวมกัน
เทียบกับประเทศไทยประเทศเดียวใครควรจะมียอดสั่งซื้อมากกว่ากันครับ
ใช่ฮะโคแวคฮะโคแวคต้องมียอดสั่งซื้อมากกว่าประเทศไทยประเทศเดียวอยู่แล้ว
สั่งซื้อมากกว่าราคาก็ถูกกว่าเรื่องง่ายๆแบบนี้ผมเชื่อว่านายอนุทินรู้อยู่แก่ใจ
และข้อเท็จจริงก็เป็นเช่นนั้นจริงๆถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ที่เขาเปิดเผยโปร่งใสอย่างองค์กรยูนิเซฟหรือองค์การอนามัยโลก
ในขณะที่ประเทศไทยต้องซื้อในราคา ห้า เหรียญสหรัฐต่อโดส

ใครมีอำนาจในการเจรจาต่อรองมากกว่า
วันนี้นายอนุทินควรรู้ได้แล้ว

เพราะวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะฮะไม่นานนี้เององค์การอนามัยโลก

และเมื่อวันที่สามกุมภาฮะ

แจกจ่ายวัคซีนไฟเซอร์
โดยจะแจกจ่ายภายในไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สอง
โดยประเทศต่างๆในอาเซียนได้รับการแจกจ่ายวัคซีนจากโคแวคกันทั่วหน้า
ผมอยากบอกให้นายอนุทินเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาบ้างฮะ

มาเลเซียหนึ่งล้านหกแสนโดส

กัมพูชาหนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนโดสโดยประมาณ

ราว ห้าแสน ห้าแสนโดสเศษ

ส่วนประเทศไทยศูนย์ฮะ
เพราะนายอนุทินชาญวิรากูลและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ให้ประเทศไทยเข้าร่วมโคแวค
ที่ผลิตโดยบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี

ผมไม่ได้บอกนะครับว่าต้องให้ประเทศไทยพึ่งพาโคแวคทั้งหมด

ทั้งที่โลกใบนี้มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประเทศประกาศเข้าร่วม
เจ้าเดียวเป็นการกระทำที่เสี่ยงมากๆ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ

ผลิตโดยบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
และน่าจะไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อนเสียด้วย
กรณีนี้จะอธิบายให้กับประชาชนทราบอย่างไร

ในกรณีนี้คุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศ

แต่ส่งต่อข้อเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

นอกจากสบคที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

จากบริษัทเอกชนที่ไม่น่าจะเคยผลิตวัคซีนมาก่อน

จากบริษัทที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมา

ในสถานการณ์ที่โรคระบาดคุกคามประชาชน
ในด้านสุขภาพและเศรษฐกิจปากท้อง
กับวัคซีนที่กำลังผลิตที่มีกำลังการผลิตค่อนข้างจำกัด

มีข้อมูลทางสถิติไม่มากนัก
สิ่งที่รัฐบาลควรทำในระยะสั้นก็คือ
การเร่งจัดหาวัคซีนจากแหล่งต่าง

จะได้มีวัคซีนอีกตัวหนึ่งมาทดแทน
ถ้าพบว่าวัคซีนตัวหนึ่งมีประสิทธิภาพต่ำ

หรือพบว่าประชากรกลุ่มหนึ่งมีอาการแพ้อย่างรุนแรง

จะได้มีวัคซีนทางเลือกให้ประชาชนได้ใช้

ว่าไฟเซอร์ต้องเก็บที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศา

เราวางแผนการกระจายวัคซีนดีๆ

และไม่จำเป็นต้องสำรองเอาไว้มาก
สำรองไว้ตามสัดส่วนที่เหมาะสม
ก็เพียงพอต่อการกระจายความเสี่ยงแล้ว
อีกสาเหตุหนึ่งครับที่จำเป็นต้องกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนก็คือ
การกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัส

และถ้าการกลายพันธุ์นี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วฮะ
เราจะทำยังไงเล่นสุมสต็อกวัคซีนถึงหกสิบเอ็ดล้านโดส
ตอบมาดิฮะพลเอกประยุทธ์จันโอชาตอบมาสิฮะ

เพราะมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านว่าระบุว่าเป็นการเร็วที่จะด่วนสรุปอย่างนี้
เป็นข้อสรุปที่ด่วนสรุปเกินไป
แล้วไม่ต้องมาอ้างนะครับว่าถ้ากระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนแล้ว

ในเมื่อโคศกองทัพบกยังคงยืนยันในวันที่สิบแปดมกราคม
ว่าจะคงซื้ออาวุธในงบประมาณ ปีหกห้าเป็นเงินเป็นเงินสูงถึง หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
ผมแนะนำอย่างนี้ครับให้พลเอกประยุทธ์ที่เป็นผอ.สบค.
ชวนพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ชวนพลเอกประยุทธ์ที่เป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ชวนพลเอกประยุทธ์ที่เป็นอดีตหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ไปเจรจาปรับลดงบประมาณกับพลเอกประยุทธ์ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
งบประมาณมีครับแต่ไม่ซื้อไม่เอามากระจายความเสี่ยงด้านวัคซีน

มาดูกันครับท่านประธานมาดูว่าแต่ละประเทศในโลกอารยประเทศ
เขากระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนกันยังไง เขาหลายยี่ห้อใช่ไหมครับ
มีแต่ประเทศไทยสีฟ้าเน้นๆแอสตราเซเนกา สองล้านโดส
กระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆนี่แทบมองไม่เห็นจริงๆต้องไม่นับซะด้วย
วิโรธฮะ ระวังอย่าไปวิจารณ์องค์กรข้างนอก ครับ
ญี่ปุ่นฮะ สั่งซื้อวัคซีนจากแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาและโคแวค
เกาหลีใต้ แอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและโคแวค
สิงคโปร์ฮะไฟเซอร์โมเดอร์นาซีโนแวคและโคแวค
อินโดนีเซีย แอสตราเซเนกา ซีโนฟาร์ม ซีโนแวค คันไซโน และโคแวค
มาเลเซีย แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ และโคแวค
ฟิลิปปินส์ แอสตราเซเนกา โนวาแวค โมเดอร์นา และโคแวค
ส่วนประเทศไทย โคแวคก็ไม่เข้าร่วมนะฮะ
พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเอาประชาชนทั้งประเทศ
ไปกระจุกความเสี่ยงที่แอสตราเซเนกาตั้ง หกสิบเอ็ด ล้านโดส
ซีโนแวคแทบจะไม่นับเพราะมีแค่สองล้านโดสเท่านั้นเอง
แวคก็ไม่เข้าร่วมด้วย อีกเรื่องฮะถ้าผมเป็นไฟเซอร์
ผมจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากรัฐบาลชุดนี้ จากกรณีเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์
ที่นายอนุทินเอาข่าวเท็จเอาข่าวปลอม มาเผยแพร่สร้างความกลัวให้กับประชาชน
เพราะอาการปากเบี้ยวและกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่นายอนุทินเอามาพูดขู่ประชาชน
จริงแล้วเป็นอาการชั่วคราวที่แพทย์สามารถดูแลให้หายเป็นปกติได้
และข้อเท็จจริงอาการแพ้รุนแรงจากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก
โดยสถิติแล้วเกิดขึ้นเพียง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง รายต่อการฉีด หนึ่ง ล้านโดสเท่านั้น
ประเทศชั้นนำอารยประเทศต่างๆก็ซื้อวัคซีนจากไฟเซอร์
ยืนยันฮะจากรอยเตอร์ Fact Check ก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วพบว่าอาการแพ้อย่างรุนแรงและอาการปากเบี้ยว
ที่นายอนุทินเอามาหลอกขู่ประชาชน
ไม่ใช่ผลข้างเคียงที่พบได้เป็นส่วนใหญ่
จากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เรื่องนี้จริงๆนายอนุทินก็รู้อยู่แก่ใจ
เพราะตัวเองก็เคยแถลงไว้เองเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมว่า
ฉีดวัคซีนเป็นล้านคนเป็นล้านโดสต้องมีอาการแพ้อยู่บ้าง
ผมไม่รู้ว่าคุณอนุทินจะมาดราม่าสร้างวาธกรรม
ว่าจะไม่ยอมให้คนไทยเป็นหนูทดลองวัคซีนเพื่ออะไร
เพราะทั่วโลกเขาฉีดไฟเซอร์กันมาเป็นล้านโดสแล้วครับ
มาสั่งเพิ่มในเดือนมกราคมอีกสามร้อยล้านโดส
จะได้รับการขึ้นทะเบียนจากประเทศจีนเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์นี้เอง
อยากถามว่าแล้วมีมติคอรมอให้ซื้อเมื่อวันที่ห้ามกราคม

ผมยืนยันตรงนี้กับท่านประธานครับว่าประเทศไทยเราไม่มีหนูลองยา
แต่เราเจอแต่หนูดองยาและดองมานานแล้วด้วย
ไม่ยอมหาวัคซีนให้กับประชาชนสักที
พฤติกรรมการเผยแพร่ข่าวปลอมของนายอนุทินที่จงใจเอา ข่าวเท็จ ท่านประธาน คะ
มาสร้างความหวัดกลัวให้แก่ประชาชน
โดยหมายให้ประชาชนไม่กล้าที่จะฉีดวัคซีน เพื่อกลบเกลื่อนความล่าช้า ท่านประธานคะ

ดิฉันนางสาวปรินาไกรคุป สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี
ขอประท้วงผู้อภิปรายนะคะและท่านประธานข้อหกสิบเก้านะคะ
ผู้อภิปรายได้ใช้คำพูดเสียดสีนะคะ
เพราะว่าท่านรองนายกมนตรีนะมีชื่อเล่นชื่อว่าหนูนะคะ
แล้วมีการใช้คำว่าหนูเนี่ย ประโยคที่ว่าหนูรองยา
หนูดองยาอย่างนี้ค่ะมันเป็นการเสียดสีนะคะ
ท่านประธานจึงขอให้ท่านอภิปรายช่วยวินิจฉัยและให้ผู้อภิปรายระวัง
คำพูดด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันอยากจะประท้วง
ก็ข้อหกสิบเก้าเหมือนเดิมนะคะคือดิฉันก็มีความเป็นห่วง
รัฐสภาวันนี้เพราะว่าท่านผู้อภิปรายเนี่ย
มอนิเตอร์ต่างข้อมูลเยอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า
เพราะว่าด้วยมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะผู้อภิปรายสามารถนำเอกสารเข้ามา
โดยไม่มีการตรวจสอบ แต่ท่านท่านประธานอีกนิดเดียวค่ะใช่ครับ
ท่านประธานอย่าลืมนะคะว่าบีดาของคุณวิโรจน์เนี่ย
เคยไลฟ์สดโกหกเรื่องวัคซีนจนถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาแล้ว
จึงมีความน่าเป็นห่วงว่าเอกสารและทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้อภิปรายพูดเนี่ย
อาจจะเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดนะคะท่านประธาน อย่าไปกล่าวหาเขาครับ
อย่าไปกล่าวหาผมขอตัดสินว่า เอ่อ
ถ้อยคำที่ใช้เนี่ย เช่นข่าวเท็จข่าวปลอมเหล่านี้
เป็นเรื่องที่รองนายกสามารถที่จะตอบได้ครับ ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ไม่เท็จไม่ปลอม มันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
บางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ถูกใจไม่ถูกหูแน่นอนนะเข้าใจครับ
แต่ว่า แน่นอนเมื่อเขาไม่ไว้วางใจด้วยเอาไม่มีวันที่จะพูดดีหรอกครับ
ต้องเอาข่าวมันไม่ใช่โยวาทีครับ ต้องเอาถ้อยคำที่ตำหนิติเตียนเข้ามา
แต่ผู้ที่จะอธิบายชี้แจง สามารถที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้
ก็ไม่แน่ บางทีผู้ถูกผู้กล่าวหาก็กลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาไปเอง
ต้องให้เกียรติแต่ละฝ่ายนะครับ ผมเพียงแต่เตือนเรื่องถ้อยคำเท่านั้นเอง
น้ำเสียงท่านอย่างที่เรารู้ก็ไปอันนี้ไปคุมกันไม่ได้
แล้วแต่ลักษณะแต่ละคนก็เชิญต่อไปนะครับ

พฤติกรรมนะครับที่เอาข่าวปลอมมาเผยแพร่ให้ประชาชนนะครับ
หวังเพื่อจะกลบเกลื่อนปัญหาความล่าช้าที่มาจากการบริหารงานล้มเหลว

และเป็นปัญหาที่ไม่ยอมกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีน
ถ้าประชาชนไม่กล้าที่จะฉีดวัคซีนเพราะคำพูดของนายอนุทิน
แล้วประเทศไทยจะควบคุมการระบาดได้อย่างไร
ที่ซื้อมาด้วยเงินภาษีของประชาชนจะไม่สูญเปล่าเหรอครับ
คนเป็นรองนายกคนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แต่เอาข่าวปลอมมาปล่อยแบบนี้จริงไม่ใช่แค่ต้องไล่
ให้ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับ
คุณอนุทินผมยืนยันว่าคุณอนุทินหมดความชอบธรรมในแวดวงการสาธารณสุขไปแล้วฮะ
และยังมีหน้ามาบอกว่า ถ้าไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแล้วขอให้สงบปากสงบคำ
ครับ นี่คือสิ่งที่คุณอนุทินพูดเอง ท่านประธานครับ
ใช่ครับ เชิญนะครับ กับกับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมสุประชัยใจสมุทรครับ ผมพยายามที่จะ อดทนฟังอย่างที่ท่านประธานได้ แจ้งกับส
ชิกในห้องประชุมแห่งนี้ว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าท่านประธานปล่อยให้ท่านผู้อภิปราย
ได้อภิปรายไปในท่วงทำนองลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าจะทำให้สภาของเราเนี่ย
เสื่อมไป เพราะคนอภิปรายคนเดียว
ท่วงทำนองการใช้น้ำเสียงไม่เป็นไรแล้วครับเรื่องนี้แก้กันไม่ได้
แต่สิ่งที่แทรกเข้าไปบอกว่าคนกระทรวงสาธารณสุข
ควรจะเอาขึ้นป้ายไม่ให้รัฐมนตรีเข้าเนี่ยผมว่านี่คือการพูดจาดูถูกเหยียดหยาม
ตลอดเวลาและผมช่วยดูแลให้อย่างดีที่สุดครับ
ผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่อยากจะให้สภาเราเป็นแบบอย่างที่ดี
เพราะฉะนั้นบางเรื่องสมาชิกอาจจะไม่ค่อยพอใจนักที่ผมท้วงว่าเรื่องนี้ไม่ควรพูด
เรื่องนั้นไม่ควรพูดแต่ว่าในเรื่องอภิปรายไม่วางใจเนี่ย
ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันเป็นการกล่าวหานะครับเราอาจจะไม่ถูกหูเท่าไหร่หรอกครับ
ถ้อยคำมันอย่างที่ผมเรียนว่ามันไม่ใช่รายการที่มาชื่นชมกัน
แต่เรื่องที่กล่าวหานั้นถ้ายังอยู่ในสาระประเด็นข้อพูดได้
เพียงแต่ว่าน้ำหนักน้ำเสียงแต่ละคนก็ว่ากันไป
ถ้าเราปล่อยแล้วเดี๋ยวรองนายกรรมตรีท่านมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ได้น้ำหนักแบบเดียวกัน
อันนี้ก็ให้โอกาสนะครับ
ก็นายอนุทินชาญวิรากูลทั้งนั้น ท่านประธานที่เคารพครับ
ทำไมนายอนุทินไม่ดูตัวอย่างที่ดีอย่างศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คุณหมอประสิทธิ์ท่านออกมายืนยันกับ
ประชาชนอย่างหนักแน่นว่าวัคซีนมีความปลอดภัยและท่านอาสาที่จะ
ฉีดวัคซีนเป็นคนแรก ตัวอย่างที่ดีอยู่ใกล้ตัว
นายอนุทินไม่รู้จักเรียนรู้และเอาอย่าง ผมทราบมาว่ากรมควบคุมโรคมีระบบ
การฝึกอบรมให้แก่ผู้ฉีดวัคซีนเป็นอย่างดี มีระบบในการสังเกตอาการผู้ที่
รับวัคซีนนานถึงสามสิบนาทีและถ้ามีปัญหามีอาการข้างเคียงที่
ร้ายแรงก็พร้อมที่จะมีระบบในการส่งถึงมือแพทย์
ภายในสิบห้านาทีผมยืนยันครับนายวิโรจน์คนนี้มีความเชื่อมั่นในตัว
คุณหมอและบุคลากรในวงการสาธารณสุขของไทยและขอประกาศอาสากลางสภาว่า
ขอเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับวัคซีนโดยไม่ลังเลใจเช่นเดียวกับคุณหมอ
ประสิทธิ์วัฒนาภา ดูอย่างประเทศสิงคโปร์ฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเขา ประกาศเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชน
หมื่น เหรียญสิงคโปร์หรือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาททันทีนะ
และถ้ามีการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ ถาวร จ่ายทันที สองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญสิงคโปร์หรือ ห้า ล้านบาท
แทนที่นายอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการฉีดวัคซีน
กับเอาข่าวปลอมมาสร้างความหวาดกลัว
นี่แหละฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย
แบบนี้ยืนยันได้เลยครับว่าจะไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลย
คุณอนุทินก็คงจะรับประกันไม่ได้
ผมจึงต้องเตือนคุณอนุทินกลางสภาว่าอย่าเอาข่าวปลอมมาสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนอีกเลย
คำถามที่ประชาชนต้องการที่จะรู้มากๆในวันนี้ที่สุดครับท่านประธาน
ก็คือการกระจุกความเสี่ยงไว้ที่วัคซีนแค่เจ้าเดียว
ถ้าวัคซีนเจ้านั้นส่งมอบล่าช้าจะทำยังไง
ถ้าฉีดแล้วมีประชาชนกลุ่มหนึ่งมีอาการแพ้รุนแรงจะทำยังไง
หรือมีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันต่ำแล้วจะเอาวัคซีนตัวไหนมาทดแทน
เกิดเชื้อกลายพันธุ์แล้วจะทำยังไง
และแล้วครับปัญหาจากการแทงหวยไปที่แอสตราเซเนกาเจ้าเดียว
ก็เกิดปัญหากับประชาชนคนไทยจริงๆ
คุณอนุทินจำได้หรือไม่ว่าตัวเองได้พูดเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี หกสี่ ปีนี้เนี่ยนะ
คุณอนุทินแถลงเองว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาล็อตแรกจะมาจากอิตาลี ห้าหมื่น โดส

ปลัดกระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าว่าจะเริ่มฉีดในวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์
สุดท้ายวันแห่งความรักก็ไม่ได้รักสมใจครับท่านประธาน
สุดท้ายเมื่อแอสตราเซเนกาส่งมอบวัคซีนให้กับสหภาพยุโรปล่าช้า
และกดดันให้แอสตราเซเนกาส่งมอบวัคซีนให้ได้ตามสัญญากับเขาก่อน
โดสก็เลยส่งให้กับรัฐบาลไทยไม่ได้
ขนาด ห้าหมื่น โดสยังมีปัญหานะครับ
จะมีอะไรการันตีว่า ยี่สิบหก ล้านโดสและ สามสิบห้า ล้านโดสที่ผลิตโดยบริษัทเอกชน
ที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและไม่น่าจะเคยผลิตวัคซีนมาก่อน
จะไม่มีปัญหาใดเลยระหว่างการผลิต
ไม่มีปัญหาใดเลยในการส่งมอบ

ผมนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติครับ
ขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ

อภิปรายในลักษณะที่วกวนซ้ำซากมาหลายครั้งครับ

อภิปรายท่านรองนายกว่า
พาคนไทยไปเสี่ยงกับการแทง หวยตัวเดียว

แต่ท่านผู้อภิปรายก็ประกาศกลางสภา

ดังนั้นการอภิปรายในลักษณะนี้
จึงเป็นลักษณะที่ขัดแย้งในข้อมูล

ประโยคเดิมซ้ำกันหลายครั้งแล้วครับ
ขอท่านประธานกรุณาตักเตือนนะครับขอบคุณครับ ไม่ไม่

เรื่องวนเวียนซ้ำซากเราได้พูดกันเมื่อวานว่า
ในกรณีเช่นนี้เมื่อไปให้เวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมง
บางท่านอาจจะพูดวนเวียนซ้ำซากขอจะอนุโลม
เพราะว่า เป็นเวลาที่ต้องหักไปในส่วนของแต่ละฝ่ายครับ
เพราะฉะนั้นเขาไม่เคร่งครัดในเรื่องนี้เพราะว่า เขาคุมเวลาของเขาเอง

ท่านต้องเชื่อมั่นในคนของท่านด้วยนะครับ
ว่าทุกเรื่องที่อภิปรายขอตอบได้ นะครับ
เราต้องเชื่อมั่นนั้นและจะทำให้การอภิปราย
จะได้ผ่านไปด้วยเรียบร้อย
ขอเชิญวิโรธต่อครับ
ครับที่น่าสงสัยมากๆครับท่านประธานครับ

แต่เขาประกาศครับว่า จะได้รับวัคซีนภายในไตรมาสแรกของปีนี้
แล้วทำไมกรณีของประเทศไทยทั้งทั้งที่ผลิตเองแท้ๆ
ทำไมต้องรอจนถึงเดือนมิถุนายน
เพราะวัคซีนเขานำเข้าใช่หรือไม่
แต่ประเทศไทยต้องรอการผลิตจากบริษัทเอกชน
อีกเรื่องฮะ ที่พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินต้องตอบคำถามประชาชนก็คือ
พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินจะยังคงยืนกรานให้ประชาชนที่อายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
ทั้งทั้งที่ประเทศเยอรมนีฝรั่งเศสสวีเดน

มีข้อมูลการทดสอบในกลุ่มที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปแค่ สิบสองเปอร์
และมีการนำเอาผลการทดลองในกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่ม
ที่มีวิธีการฉีดวัคซีนที่แตกต่างกันมาประมวลผลรวมกัน
ถึงขนาดที่ว่าสถาบันวัคซีนแห่งชาติประเทศเยอรมนี
กับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
ประเทศอื่นในยุโรปครับเดนมาร์กเบลเยียมเนเธอร์แลนด์
กับกลุ่มผู้สูงอายุ สวิตเซอร์แลนด์นี่หนักเลยฮะ
เนื่องจากต้องการดูผลการทดสอบที่มากกว่านี้ซะก่อน
ประเทศไทยครับ มีกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
อยู่ถึง เจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านคน ซึ่งต้องใช้วัคซีนถึง สิบห้าจุดเจ็ดสี่ ล้านโดส
จะบังคับให้ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่หกสิบห้าล้านหกสิบห้าปีในประเทศไทย
อีกเรื่องฮะที่คุณหมอหลายท่านฝากผมมาถามนายอนุทินกลางสภา
เพราะแพทย์และผู้เชี่ยวชาญกลุ่มหนึ่งได้เคยไปเสนอ
แนะนายอนุทินไปแล้วว่าสถานการณ์ของประเทศไทย
แนะนำว่าควรฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มคนอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีก่อน
เพราะคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีการสัญจรไปมา
และมีความจำเป็นต้องมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันทางเศรษฐกิจ
เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติ
และมีโอกาสที่จะติดเชื้อและเป็นผู้แพร่เชื้อได้
ที่สำคัญคนกลุ่มนี้เป็นคนในวัยหนุ่มสาว
หากได้รับวัคซีนแล้วมีผลข้างเคียง
ก็จะได้รับอันตรายน้อยกว่ากลุ่มผู้สูงอายุ
และกลุ่มผู้สูงอายุในประเทศไทย
โดยปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหน
การติดเชื้อถ้าจะเกิดขึ้นก็ติดจากลูกหลานในวัยทำงาน
ที่ไปติดจากคนอื่นจากข้างนอก
ทำไมนายอนุทินและพลเอกประยุทธ์ถึงไม่เชื่อแพทย์

กับเอาความคิดของฝ่ายความมั่นคงที่ไม่รู้เรื่อง
มาชี้นำยุทธศาสตร์การฉีดวัคซีน
และยืนการว่าจะฉีดในกลุ่มผู้สูงอายุก่อน
ทั้งที่ยุโรป หกสิบห้า ปีเขาแนะนำว่าไม่ควรฉีด
การฉีดวัคซีนล่าช้า มาจากการบริหารราชการที่บกพร่อง
วางแผนผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน

แทนที่นายอนุทินจะสำนึกผิดออกมาขอโทษประชาชน
กลับมาอ้างว่าที่ล่าช้ามาจากระบบกฎหมายไทย
คือจะโทษไปที่พรบจัดซื้อจัดจ้างเพื่อเอาตัวรอดครับ

ข้อเท็จจริงนายอนุทินก็รู้ดีครับว่ามันไม่ได้ติดขัดอะไรเลยครับ
เพราะนายอนุทินเองนี่แหละเป็นคนลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องการจัดหาวัคซีนในกรณีมีเหตุฉุกเฉินหรือเหตุจำเป็น
ลงนามเองเมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองพัน
โดยอาศัยอำนาจตามพรบความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ
ให้สามารถจองซื้อวัคซีนล่วงหน้าได้

และต่อให้ประกาศกระทรวงฉบับนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
รัฐบาลก็ยังสามารถขอให้สภาผู้แทนราษฎร
แห่งนี้ตราเป็นพระราชบัญญัติออกมาได้อยู่แล้ว
ซึ่งผมเชื่อว่าสสทุกคนในที่นี้
พร้อมที่จะผ่านให้สามวาระรวด
กลัวสภาผู้แทนราษฎรจนตัวสั่น
ก็ยังสามารถใช้อำนาจของฝ่ายบริหารในอา

จะใช้อำนาจตามพรกรฉุกเฉิน

เพื่อให้ข้าราชการได้ทำงานอย่างมั่นใจ

ในการใช้พรกรฉุกเฉินแบบชาญฉลาดแบบนี้

ไม่สิ้น เรื่องดีๆ ไม่รู้จักใช้ ผมเรียนคุณวิโรจน์ เสพ อำนาจ จนเคยตัว อันนี้ต้องขอ ขอนะครับ มันไม่ไม่เกี่ยวกับประเด็นพวกนี้ ท่านประธานที่ เคารพครับ ท่านประธานครับ
ไปไปบอกลักษณะว่าเสพอำนาจจนเคยตัวเดียว

ประท้วงแล้วครับท่านประธานครับอย่าอย่าถอนนะครับเอออย่าอย่า
โทษครับอย่าพูดครับถอนเถอะครับ ครับผม ผมถอนครับ
เชิญต่อครับ ท่านประธานครับปีละกรครับขออนุญาตประท้วง
ท่านผู้อภิปรายครับครับก็อภิปรายท่านอนุทินอยู่ดีดี
แขวะมหานายกแขวะไม่พอหาว่าเสพติดอำนาจจนเคยตัว
ท่านถอนแล้วครับเชิญนะครับ ครับผมเป็นคนชอบชกข้ามรุ่นอยู่แล้วครับ
ท่านประธาน สิ่งที่ประชาชนสงสัยกันนักหนาครับคือ
ทำไมพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินหัวเด็ดตีนขาดต้องเอาชีวิตและปากท้องของ
ผมได้ตรวจสอบร่างนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ
พศสองห้าหกสามถึงสองห้าหก

เพราะว่าการทำร่างนโยบายก็เป็นไปได้
ที่อาจจะสำรวจตกหล่นบริษัทเอกชนบางแห่งก็ได้
โควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมในที่ประชุมสบคครับ
วิรุธระวังนะครับอย่าไปพูดถึงสถาบันภายนอกให้เสียหายระวังครับ
ผมพูดถึงที่ประชุมสบคและ บุคคลในตำแหน่ง ที่มี ตำแหน่งในสบคเท่านั้นครับ ครับ ครับ ระวัง

ครับ ที่ในที่ประชุมสบคครั้งที่ สิบทับสองห้าหกสาม นะครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรที่ปรึกษาสบค.
ได้กล่าวถึงบริษัทเอกชนรายหนึ่งที่มีศักยภาพในการผลิตวัคซีน
และสามารถรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
เพื่อผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด viral vector ได้
และขอให้รัฐบาลพิจารณาสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม
และขอให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นตัวแทนรัฐบาล
ในการเจรจาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
ขอให้สนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม
ขอให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นตัวแทนรัฐบาลไปเจรจา
โดยคุณหมอปิยะสกลครับที่ปรึกษาสบคครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมหรือในอีกสองวันถัดมา
และมีการพูดถึงตัวเลขงบประมาณหกร้อยล้านบาท
ที่จะถูกใช้เพื่อการพัฒนาศักยภาพ
เพื่อรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีวัคซีน
ซึ่งนายอนุทินได้ยอมรับว่าเป็นงบในการสนับสนุนเรื่องวัคซีนจริง
และมอบหมายให้สถาบันวัคซีนเป็นผู้รับผิดชอบ
จากการแถลงของที่ปรึกษาสบค.
ที่ขอให้กระทรวงการต่างประเทศไปเป็นตัวแทนรัฐบาลในการเจรจา
โดยมีการพูดถึงงบประมาณในการสนับสนุนหกร้อยล้านบาท

สบคหมายมั่นปั้นมือตั้งธงไว้แต่แรก
ที่จะใช้งบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีของประชาชน
ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและเป็นผู้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า

งบประมาณหกร้อยล้านบาทก็ได้รับการอนุมัติจริงๆ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี หกสี่
นายทศพรสิริสัมพันธ์เลขาสภาพัฒน์
ในฐานะประธานกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้
ได้ทำหนังสือที่นรหนึ่งหนึ่งศูนย์หกทับคกงสองศูนย์เจ็ด
แจ้งพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี
ให้ทราบถึงมติคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้
ที่เห็นควรอนุมัติโครงการพัฒนาวัคซีน

และเตรียมความพร้อมในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
โดยเป็นงบประมาณในการเพิ่มศักยภาพ
อุตสาหกรรมการผลิตวัคซีนชนิด viral vector

ได้รับการอนุมัติ งบกลาง

หนังสือฉบับนี้ครับที่สำคัญครับท่านประธานครับ
ยังย้ำให้พลเอกประยุทธ์ทราบด้วยว่า
ที่มีศักยภาพในการผลิตสูง
เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ

ต้องการเห็นการสนับสนุนจากรัฐบาล
เพื่อการพิจารณาตัดสินใจร่วมมือกัน
นี่จึงเป็นหลักฐานครับท่านประธานว่า
การตัดสินใจของรัฐบาลในการนำเอาเงินภาษีของประชาชนไปสนับสนุน
หรือไม่สนับสนุนนั้นมีผลต่อการตัดสินใจเลือก

ดังนั้นคำชี้แจงที่พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินพูดมาโดยตลอดว่า
โดยที่รัฐบาลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวดองหนองยุ่ง
เป็นการโกหกประชาชนทั้งสิ้น

เป็นเงื่อนไขสำคัญในการทำข้อตกลง

ทั้งทั้งที่จริงแล้วมันไม่ได้มีเรื่องมีราว

ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน

แต่ก็มีมติให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาสองชุด
ชุดแรกฮะคณะทำงานจัดทำข้อตกลงและเจรจา
โดยมีนายอนุทินรองนายกเป็นและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน
ให้ฝ่ายไทยพิจารณาแล้วซึ่งสะท้อนว่า
อีกชุดหนึ่งฮะคือคณะทำงานเกี่ยวกับโคแวคครับ
ซึ่งผมได้นำเรียนไปแล้วครับว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวังของนายของนายอนุทิน
ท่านประธานครับ เงิน หกร้อย ล้านบาท เพื่อพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมวัคซีนชนิด viral vector
ได้รับการอนุมัติมารอเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมแล้วนะครับ
เหลือแต่ประกาศว่าใครจะเป็นผู้ได้รับงบประมาณนั้น
จากรายงานการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม
ครั้งที่ห้าทับสองห้าหกสาม ที่มีนายอนุทินนั่งเป็นประธาน
มีรายงานระบุชัดครับว่าการเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมการผลิตวัคซีนชนิด viral vector
สนับสนุนหกร้อยล้านบาท อ่านดูได้ฮะ ที่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีและผอ.สบคและนายอนุทินรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คณะกรรมการคัดเลือก ประกอบไปด้วยใครบ้าง
ทำไมรายงานในที่ประชุมทั้งสบคคณะกรรมการการขับเคลื่อนการจัดหาวัคซีน

อีกหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ชัดมากๆนะครับ
จากการแถลงของแพทย์หญิงสุชาดาเจียมสริ
ต่อคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน

ในการที่เขาบอกว่าจะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เรา
เขาเหมือนกับว่าผูกมัดไว้ว่าคุณจะต้องซื้อวัคซีนจากเขาด้วย

เรานี่ใครฮะอย่าหลงคิดว่าเป็นรัฐบาลไทย
ส่วนประโยคที่บอกว่าคุณจะต้องซื้อวัคซีนจากเขาด้วย

คุณก็คือรัฐบาลที่ต้องเอาเงินภาษีของประชาชน
นี่จึงยืนยันได้ชัดครับว่า
มติคอรมอในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ที่ให้มีการจัดซื้อวัคซีน

ครอบคลุม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
โดยใช้งบประมาณแผ่นดิน หกพันสี่สิบเก้า ล้านบาท
นี่แหละครับเป็นหลักฐานที่เชื่อได้ว่า

ตอนแรก เขาขอให้ซื้อเยอะกว่านี้

ก็สั่งซื้อเพิ่มไปอีกสามสิบห้าล้านโดส
เป็นหกสิบเอ็ดล้านโดสสมความตั้งใจไปแล้ว

สิ่งที่พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินพูดมาโดยตลอดว่า

เป็นเรื่องโกหกประชาชน
การจัดหาวัคซีนของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
ที่มีองค์การอนามัยโลกเป็นตัวกลาง

นี่คือหลักฐานว่าผลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน

เพื่อจัดหาวัคซีนจากแหล่งอื่นเลย
ไม่เคยคิดที่จะกระจายความเสี่ยง

คิดแต่จะให้คนไทยเผชิญหน้ากับความเสี่ยง
ทั้งที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ด้วยเงินหกร้อยล้านบาทจากภาษีของประชาชน

บริษัทเอกชนรายนี้ไม่น่าจะเคยผลิตวัคซีนมาก่อน
การผลิตวัคซีนได้เองเป็นเรื่องที่ดี
ผมยอมรับผมไม่ได้ติดขัดตรงนี้

วัคซีนมีความต้องการสูง
มีความไม่มั่นใจในเรื่องการส่งมอบข้อมูลผลข้างเคียงสถิติต่าง

การกระจายความเสี่ยงด้วยการจัดหาวัคซีนจากแหล่งต่างๆ
เพื่อให้ได้มาซึ่งวัคซีนที่รวดเร็วเพียงพอ
ที่จะใช้ฉีดเพื่อฟื้นคืนความมั่นใจในการดำเนินชีวิต
ฟื้นคืนปากท้องฟื้นคืนเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชน
ไม่ใช่เอาประชาชนไปเสี่ยงไปลุ้นกับบริษัทเอกชน
เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาแบบนี้
กว่าจะปรากฏชื่อว่าไปหาวัคซีนจากเจ้าอื่นคือจวนตัวฮะ
วันที่ห้ามกราเพิ่งปรากฏชื่อซีโนแวค
วันที่ห้า กุมภาเพิ่งปรากฏชื่อจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและสปุตนิกไฟว์ท่านประธานครับขออนุญาตครับ

วิโรธครับเดี๋ยวครับมีผู้ประท้วงนะเชิญครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนรัศดรที่เคารพครับ
แม้ว่าจะมีการตกลงเรื่องเวลาเกี่ยวกับฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล
กับผมเห็นว่าเนื้อหายังวกวนและฟุ่มเฟื่อยครับ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตประท้วงท่านประธาน ได้โปรดกระชับ ครับ
ให้เนื้อหาไม่วกวนและกับฟุ่มเฟือยครับ

ครับก็ต้องไม่มีอะไรผิดข้อบังคับนะครับ
ต้องอนุญาตให้เขาอภิปรายเราอย่าไป ให้มีโอกาส
ประเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีได้ทำเรื่องมาแล้วว่า
จะขอชี้แจงหลังจากนี้ครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ สุประชัยใจสมุทรครับ เชิญนะครับ
ท่านประธานครับ ผมประท้วงท่านประธานครับ ครับ
ท่านประธานครับผมสุประชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ
คือจะขอกลับเรียนต่อท่านประธานว่า ตอนเริ่มต้นมาเราก็ฟังเรื่อง
บุคคลภายนอกที่เขาเอ่ยชื่อคือบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์
อยู่เป็นระยะระยะซึ่งเราก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่
เป็นข้อที่จริงที่ปรากฏอยู่ในสื่อแต่ พอนานนานเข้า
สิ่งที่ท่าน ได้อภิปราย มันจะเป็นลักษณะว่า
บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่มีประสบการณ์
ไม่ได้เคยผลิตวัคซีนมาก่อนดูเสมือนว่าท่านกำลังจะแสดงให้เห็นว่า
รองนายกรัฐมนตรีร่วมกันเพื่อแสวงหาผลประโยชน์
ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ผมว่าเป็นเรื่องที่เป็นการใส่ร้ายป้ายสีบุคคลภายนอก
เป็นการกล่าวถึงบุคคลภายนอกในลักษณะที่ไม่น่าจะอภิปรายได้
จึงขอความกรุณาท่านประธานได้โปรดเตือนนะครับ
ความจริงแล้วบริษัทนั้นก็เป็นบริษัทที่เรารู้ว่า
เป็นบริษัทที่มีการจดทะเบียนมาอย่างไร
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นท่านได้โปรด วินิจฉัย ด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน ที่เคารพครับครับ
ผมรับคำประท้วง และผมเรียนสุประชัยว่าผมคือคนแรกที่เตือน

ผมเตือนแต่ต้นว่าอย่าไปพูดถึงสถาบันข้างนอกให้เขาเสียหาย
เพราะฉะนั้นถ้อยคำใดที่จะทำให้เกิดความเสียหายกรุณาหลีกเลี่ยงนะครับ
เราไปประเมินด้วยตัวเราเองว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้
แต่อย่างไรก็ตามขอเรียนว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
จะได้ชี้แจงประเด็นที่มีการไม่ไว้วางใจ
ก็ขอให้ได้มีการอภิปรายอีกระยะหนึ่ง
ความจริงเขาขอเวลาไว้เก้าสิบนาทีครับ

เดี๋ยวท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านผู้ประท้วงและขออนุญาตประท้วงท่านประธานด้วยนะครับ
ตามข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้า นะครับ คือในส่วนของท่านผู้ประท้วง เชิญครับ
นะครับผมคิดว่าท่านประท้วงซ้ำซาก นะครับ ซึ่งประธานได้วินิจฉัยไปหลายครั้ง
แล้วแต่ก็ยังมีการประท้วงอีกในส่วนนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ
การที่กล่าวถึงสถาบันอื่น ก็ไม่ได้กล่าวในเชิงของเสียหาย
นี่เป็นข้อที่เตือนไว้แล้วครับ ตรงนี้ครับครับในส่วนนี้ไม่เชิงเสียหาย
ในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของท่านผู้ประท้วงนั้น
ก็จะอภิปรายเหมือนอภิปรายแทนรัฐมนตรี ซึ่งความจริงแล้ว
ท่านรัฐมนตรีนั้นสามารถชี้แจงเองได้อยากให้ท่านผู้ประท้วงนั้นนะครับ
มั่นใจในรัฐมนตรีในพรรคของท่านด้วยนะครับขอท่านขอท่านประธานด้วยด้วยกรุณา วินิจฉัย ด้วยนะครับ ท่านประธานครับ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรครับ ท่านสุประชัยก็ให้เหตุผลในประท้วงก็ไม่ห้ามอะไรครับแต่ว่าเมื่อประธานวินิจฉัย
แล้วก็จบนะครับ เชิญต่อครับ ครับท่านประธานครับพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่า บริษัท เอกชนที่ชื่อสยามไบโอไซเอนซ์ที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
จะสามารถผลิตวัคซีนและส่งมอบตามจำนวนที่ได้วางแผนเอาไว้
มั่นใจได้อย่างไรว่าจะไม่มีปัญหาการผลิตเลย

จากเดิมที่ต้องส่งมอบ แปดสิบ ล้านโดสภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย

เขาผลิตวัคซีนมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะ

แล้วพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินจะเอาอะไรมามั่นใจ
ที่จะพาคนไทยหกสิบเจ็ดล้านคนทั้งประเทศ
ทั้งที่เขาเพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมา
และไม่น่าจะเคยผลิตวัคซีนมาก่อนเลย
เอาประชาชนไปเสี่ยงได้ยังไง
จากการประชุมคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข
สภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่สี่กุมภา

มีผู้แทนจากทางอย เภสัชกรหญิงกรพัฒน์ตรีสารศรี
ได้แจ้งกับที่ประชุมกรรมธิการการสาธารณสุข
ออ ยอได้ตรวจประเมินไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วพบว่าไม่ผ่าน
ที่มีการใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วและไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนอะไร
ขนาดร่วมมือกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในการผลิตก็ยังไม่ผ่านอย.
แล้วพลเอกประยุทธ์จันโอชาและนายอนุทินเอาอะไรไปมั่นใจ
ถึงเอาคนไทย หกสิบเจ็ด ล้านคน ไปฝากความหวังไว้กับบริษัทเอกชนรายนี้
ตกลงอย.นี่ย่อมาจากอันตรายเยอะหรือเปล่าฮะ
เงินหกร้อยล้านบาทผมยืนยันฮะ เงินหกร้อยล้าน ผมขอทิ้งนิด
วิโรธครับ สถาบันของรัฐ เราจะไม่เชื่อหรือเชื่อก็ตาม
แต่อย่าไป ให้คำจำกัดความให้เขาเสียหายนะครับ

เงินหกร้อยล้านบาทครับท่านประธานครับ
ที่รัฐบาลเอาเงินภาษีของประชาชนไปอุดหนุนบริษัทเอกชน
เพื่อเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมการผลิตวัคซีนชนิด viral vector ท่านประธานครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ

เมื่อกี้ท่านประธานได้กรุณาวินิจฉัยไปแล้ว
ว่าไม่ควรจะเอ่ยถึงบริษัทเอกชน ที่ท่านผู้อภิปราย
ได้พูดถึงตั้งไม่รู้กี่สิบครั้งแล้ว วนเวียนซ้ำซากอยู่
เมื่อท่านประธานได้กรุณาวินิจฉัยไปแล้วตามข้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด
ก็ถือว่าคำวินิจฉัยของท่านประธานนั้นมีผลผูกพันแล้ว
แต่ปรากฏว่าท่านผู้อภิปรายก็รับทราบ
แต่ว่าพอเริ่มต้นอภิปรายก็เอาอีกแล้วครับท่านประธาน
ก็พูดถึงบริษัทเอกชนนั่นเองนะครับ
ดังนั้นผมต้องขออนุญาตให้ท่านประธานกรุณาควบคุมให้ผู้อภิปรายหยุด
แล้วก็ถอนคำพูดที่พูดถึงบริษัทเอกชนเมื่อกี้
ซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านประธานได้วินิจฉัยไว้แล้ว
ผมไม่ได้ห้ามเอ่ยครับผมบอกว่าอย่าพูดให้องค์กรภายนอกเสียหาย
ครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเอ่ยชื่อได้
แต่ว่าข้อความใดที่จะทำให้สันนิษฐานหรือไปคิดเองว่าเสียหายด้วยความเชื่อเนี่ย
ต้องหลีกเลี่ยงนะครับท่านวิโรจน์ครับเชิญนะครับ

ท่านประธานครับ ครับเชิญนะครับ ครับ ครับผมขออนุญาตตามข้อเก้าครับ ท่านประธานผมขอเรียนว่าที่ท่านประธานได้กรุณา
วินิจฉัยเมื่อกี้แล้วก็ได้ให้ผู้อภิปรายกล่าวได้ โดยว่า ครับ
คำนั้นไม่เสียหายอะไรต่าง
ผมว่ามันไม่ใช่ครับเป็นเรื่องเสียหายแล้วฮะดังนั้น
ผมยังไม่เห็นด้วยกับที่ท่านประธาน

ว่าเอ่ยได้แต่ไม่ให้เสียหาย
ผมยึดตามข้อบังคับโดยไม่จำเป็น

ประกอบการอภิปรายแต่ไม่เสียหาย

มันวิโรธต้องจำอันนี้นะครับครับ

ประชาชนส่วนใหญ่ก็คงคิดไปว่า

คงถูกเอาไปลงทุนในด้านเทคโนโลยี

ในครุพันธ์แค่แปดสิบล้านบาท

แต่ สี่ร้อยสามสิบ ล้านเป็นการนำไปซื้อวัตถุดิบ

และวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆ ทั้ง
ทั้งที่การซื้อวัตถุดิบ

ไปซื้อวัตถุดิบให้กับบริษัทเอกชนรายนี้ด้วย

และที่พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน

ด้วยนโยบายที่ไม่ทำกำไร

เป็นนโยบายเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดเท่านั้น

หลังปีหกห้าหากการระบาดสามารถควบคุมได้แล้ว
และเงินอุดหนุนหกร้อยล้านบาทที่มาจากภาษีของประชาชน
ก็จะ คืนหลังจากวงรอบที่ ผลิตสองร้อยล้านโดสแล้วเท่านั้นท่านประธานครับ ท่านประธานครับประท้วงครับ

ขอบคุณครับท่านประธานผมขออนุญาตประท้วงว่า
ตามข้อ หกสิบเก้า ผู้ประท้วงนั้นได้ฝ่าฝืนข้อวินิจฉัยของท่านประธาน
ก็คืออย่าไปกล่าวให้บุคคลภายนอก
ก็คือเมื่อกี้ที่กล่าวถึงบริษัทที่กล่าวไปนั้นเสียหายนะฮะ
ซึ่งท่านก็ยังวนเวียนกล่าว
โดยที่ทำให้บริษัทเสียหายอยู่โดยตลอด
ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องเหมือนกับอภิปรายไม่ไว้วางใจบริษัทเอกชนนั้น
ดังนั้นท่านประธานครับตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองแล้ว
ท่านผู้อภิปรายเข้าข่ายเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน

ก็อยากจะขอให้ท่านประธานช่วยกรุณาว่าหลายเรื่องให้ถอนคำพูดออกไปด้วยนะฮะ
แต่ว่าก็สุดแล้วแต่ท่านประธาน
ผมผมต้องขออนุญาตนะถ้าท่านยังพูดอีกผมก็จะประท้วงอีกแล้วครับขอบคุณ
ผมก็รับฟังด้วยความเคารพต่อความเห็นทุกฝ่ายนะครับ
แต่ว่าผมก็ถือข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้า
คือกรณีใดที่เป็นเรื่องที่ผิดข้อบังคับก็จะห้าม
กรณีเอ่ยชื่อ โดยไม่จำเป็นก็ไม่อนุญาต
แต่ว่าประเด็นที่เขาอภิปรายนั้นเป็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของวัคซีน
เรื่องของไม่วางใจท่านรัฐมนตรี และรองนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นการเอ่ยข้อที่จริงนั้นก็ต้องอนุญาตให้เอ่ยครับ
เพียงแต่ว่าเป็นองค์กรภายนอกต้องไม่เอ่ยให้เกิดความเสียหาย

รอให้ก็อภิปรายต่อแล้วค่อยประท้วงต่อครับ

ผมคิดว่าหลีกเลี่ยงดีกว่า

การซื้อวัคซีนคืนจะเกิดขึ้นหลังจากวงรอบ
ผลิต สองร้อย ล้านโดสแล้วเท่านั้นนะครับ

สยามไบโอไซเอนจะซื้อคืน

หลังจากที่การระบาดควบคุมได้แล้ว

ในราคาตลาดซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นเท่าไหร่
แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะแพงกว่า

เรื่องแบบนี้ทำไมนายอนุทินและพลเอกประยุทธ์

ทำไมต้องอำพลางข้อมูลส่วนหนึ่ง

ในเมื่อเงินหกร้อยล้านบาทที่รัฐบาล

สยามไบโอไซเอนซ์ เป็นเงินภาษี

ประชาชนควรต้องตรวจสอบได้

เขาไม่ได้ผลิตวัคซีนมาแจกให้ประชาชน

แต่ก็มีรายได้เป็นกระแสเงินสดเข้าบริษัท

ผมต้องปรามนะครับอันนี้ครับผมต้องปรามนะครับ
ว่าต้องไม่เอ่ยภายนอกให้เกิดผลกระทบตามความเข้าใจของเรานะฮะ ครับ
ครับครับผม ครับหลีก เลี่ยงครับครับ ขอบคุณครับ ท่านประธาน
และเมื่อการระบาดถูกควบคุมได้แล้ว
เขาก็ไปผลิตวัคซีนทำกำไรได้
จึงไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับประชาชน
และถ้าจะนับกันจริงว่าใครมีบุญคุณต่อใคร

ไปคำนี้เขาเสียหายครับ

ถอนนะครับ ครับ ครับ
และถ้าจะให้ยอมรับกันจริงๆก็คือ
เงินภาษีที่มาจากประชาชนต่างหาก
ที่มีส่วนสนับสนุนบริษัทเอกชน
ดังนั้นประชาชนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบสัญญา
มีสิทธิ์ที่จะ ขอดูข้อตกลงตลอดท่านประธานครับ

ขอให้ไม่อภิปรายในประเด็นนี้ครับ

มันไม่ควรไม่เกี่ยวกับการไม่ไว้วางใจ

เป็นเรื่องไปวิจารณ์องค์กรภายนอกนะครับ ขอประท้วงครับ

ครับ ถอนประเด็นนี้ออกไปนะครับขอถอนออกไปที่เกี่ยวองค์กรภายนอก
ประธานครับผมขอเรียนชี้แจงอย่างนี้สั้นครับว่า
ท่านประธานครับผมสุประชัย เจือสมุทร ครับขอ ประท้วงครับการเอ่ยชื่อ สยามไบ โอไซเอนซ์นั้น
ทุกอย่างมีในเอกสารของทางราชการทั้งสิ้นครับ
วินิจฉัยที่ผมเรียนไปแล้วครับผมติดตามดูด้วยความเป็นธรรมครับ
อะไรที่พูดได้ก็พูดได้อะไรที่เจตนาจะให้องค์กรภายนอกเสียหายนั้น
จะไม่อนุญาต ท่านประธานครับ ครับ ผมขออนุญาตประท้วง
ถอนเรื่องนี้นะครับถอนเรื่องนี้ครับ ครับ ครับผมว่าถอนไปกับเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับ เจาะจงไปที่รองนายกนะครับ ผมแค่เราไปไกลภายนอกไกลเกินไป
เอาเฉพาะบุคคลที่เราไม่ไว้วางใจถ้าเราไปพูดถึงภายนอกเพียงเพื่อที่จะ
ไปกล่าวหาเพื่อแก้ข้ออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ไม่ควรเลยครับ
ท่านประธานครับ เชิญครับเชิญ ท่านประธานครับผมสุประชัย
ใจสมุทรภูมิใจไทยครับ ผมขออนุญาตประท้วงต่อผู้อภิปรายและขอให้
ไม่ได้มีบุญคุณอะไร เพราะว่าจริงๆแล้ว
พระปณิธานของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าอะครับ ครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านกำลังจะบิดเบือน คือท่านเองเป็นกลุ่มเดียวกับ
ที่จะขอแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ เรื่อง นี้เนี่ยผมคิดว่าท่านต้องให้ถอนครับไป ไปครับ ท่านประธานครับ ใช่ครับแต่ไป ไกลอะครับท่านประธานครับ
สุภาชัยครับ ผมขอให้ท่านถอนไปแล้วครับ
แต่บังเอิญผมได้ขอให้ท่านถอนไปก่อนแล้วครับ ครับ
ที่ได้เอ่ยถึงมาเอ่ยในลักษณะนี้ต่อครับ
ขอขอไม่ฉะนั้นวิโรธจะไม่สามารถอภิปราย
ต่อได้ถ้าเอาเรื่องนี้มาวนเวียนอยู่ครับ

ครับคุณณัฐวุฒิเชิญครับ

ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ผมขอประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธาน

อภิปรายทั้งหมดคือการปกป้องงบประมาณแผ่นดิน
พวกผมทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนครับ

ตามข้อบังคับข้อ หกสิบเก้า ครับ

กรณี ไป ประท้วง ผู้ ประท้วงไม่ได้นะครับตกลง ท่าน จะให้พวกผม ปกป้องประชาชนหรือจะ

ครับผมขอตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอให้วิรุธอภิปรายต่อ
ประเด็นนี้ไม่ให้หยิบยกขึ้นมาแล้วครับ

จบแล้วครับจบแล้วก็คุณ นั่งลงครับ ท่านประธานครับ

ท่านประธานครับผมอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์

วินิจฉัยของประธานถือเป็นเด็ดขาด

โดยเฉพาะสมาชิกผู้ที่อภิปรายนะครับ

เพราะว่าไม่นั้นการประชุมก็จะเดินหน้าไม่ได้

ขอบคุณ คุณอัครเดช

เชิญ ไปในประเด็นไม่ไว้วางใจนะครับ ท่านประธานครับ

ผมคิดว่าถอยไปไกลอะครับ

ก็จะทำให้เกิดความโปร่งใสขึ้นครับ

ซื้อในราคาสี่เหรียญสหรัฐต่อโดส
สหภาพยุโรป สองจุดหนึ่งเก้า เหรียญสหรัฐต่อโดส

พอพูดถึงโคแวคแล้วช้ำใจนิดๆนะครับ
ผมเข้าใจว่าราคาคงขึ้นอยู่กับปริมาณ

แต่ถ้ามีการเปิดเผยรายละเอียดของสัญญา

ความแตกต่างทางด้านราคานั้นสมเหตุสมผลหรือไม่
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้เคยท้าทายเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ว่าถ้าอยากรู้สัญญา
ให้ไปขอโดยใช้พรบข้อมูลข่าวสาร

วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่

ขอทั้งนายอนุทินขอทั้งพลเอกประยุทธ์ และนายอนุทินคนเดียวกันนี้
ในวันเดียวกันกลับปฏิเสธที่จะเปิดเผยสัญญา
โดยอ้างว่าต้องได้รับความเห็นชอบจากคู่สัญญา
และอ้างว่าถ้าเปิดเผยสัญญาแล้วอาจถูกยกเลิกสัญญาหรือถูกปรับราคา
ท่านประธานที่เคารพครับซึ่งทั้งหมดนั้นไม่เป็นข้อเท็จจริงฮะ
เมื่อสัญญาเป็นข้อตกลงและมีเงื่อนไขผูกพันกับสุขภาพ
และปากท้องของประชาชนโดยตรง
เงินที่เอาไปซื้อวัคซีนก็เป็นงบประมาณแผ่นดิน
เป็นเงินภาษีของประชาชนทำไมจะเปิดเผยให้ประชาชนรู้ไม่ได้
อย่างที่ยุโรปครับก็มีการเปิดเผยสัญญาเพื่อความโปร่งใส
ไม่ใช่แค่คนในยุโรปที่ดาวน์โหลดสัญญามาดูได้นะครับ
คนไทยและคนทั่วโลกก็ดาวน์โหลดสัญญามาดูได้
ไม่เห็นแอสตราเซเนกาจะขอยกเลิกสัญญาอะไรกับ อี ยู
ไม่เห็นแอสตราเซเนกาจะขอปรับราคาอะไรกับ อี ยู
ข้ออ้างของนายอนุทินจึงฟังไม่ขึ้นและถือว่ามีเจตนาสร้างความกลัว
เพื่อปกปิดอำพลางข้อมูลสาธารณะแก่ประชาชน
ที่เป็นเงินเจ้าของภาษี
นี่คือสิ่งที่นายอนุทินโกหกประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า
คนแบบนี้ปล่อยให้นั่งเป็นเสนาบดีกระทรวงสาธารณสุขต่อไปอีกไม่ได้
เรื่องสุดท้ายครับท่านประธานในญัตติ ที่ที่พรรคฝ่ายค้านเปิดไม่ไว้วางใจ
และ ประชาชนคนไทยจะ ให้อภัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ได้ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงสไลด์ฉบับนี้ครับ
ภัยบูลเนี่ยประท้วงเชิญนะครับ

ผมใบบูลนิติตะวัน สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
ท่านประธานครับเมื่อกี้ผู้อภิปรายผมขออนุญาตประท้วงตามข้อที่หกสิบเก้านะฮะ
ผู้อภิปรายได้นำ สไลด์นะฮะที่จะฉายเมื่อตะกี้
มีถ้อยคำที่ผมได้ทักท้วงไว้ แล้วก็ท่านประธานก็ได้ กล่าวไว้เหมือนกันว่า
ทุกอย่างถ้าจะพูดถึงกรณีพาดพิงไปถึงสถาบัน
จะต้องพูดได้เฉพาะที่อยู่ในญัตติแต่เมื่อกี้จงใจที่จะทำให้อ่า
ไลด์เมื่อกี้ปรากฏเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับสถาบัน
ผมว่าผู้อภิปรายมีพฤติการอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นนะฮะ
มีเจตจำนงที่จะกระทำอย่างนี้ ขอให้ท่านประธาน พอแล้วครับครับผมวินิจฉัยครับ
ผมวินิจฉัยครับขอบคุณนะฮะ บังเอิญว่าในข้อบังคับการอภิปราย
ไว้วางใจเนี่ยมันไปยกเว้น ประเด็นเรื่อง หนึ่งห้ามอ่านเอกสาร
ขอยกเว้นให้นะครับ ถ้าไม่ยกเว้นให้เนี่ยผมก็ท้วงท่านวิโรจน์ตลอดแล้วครับ
ว่าท่านอภิปรายโดยอ่านเอกสาร สองก็ยกเว้นให้ว่า
การเสนอหลักฐานวัตถุใดเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตประธาน
เพราะฉะนั้นเวลาเสนอเข้ามานี้ต้องเรียนว่าตะกี้นี้ที่ท่านไปบนท้วง
ผมไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ที่เขาเสนอได้นะครับ
อันนี้ก็เรียนให้ทราบไปแต่ว่าอะไรก็ตามนะครับ
ก็อย่างที่เรียนไว้แล้วว่า ถ้อยคำบางอย่างเนี่ย
โดยปกติเราก็ไม่ใช้นะครับแต่ว่าเมื่อเปิดอภิปรายเนี่ย
ที่จริงแล้วจะว่าไป เขามีสิทธิ์ที่จะกล่าวหารัฐมนตรีโดยตรงนะ
ถ้อยคำที่รุนแรงได้เช่นไล่ออกไปไม่ควร
เขาทำได้แต่ว่าถ้าเรามั่นใจนะว่าท่านนายกรรมตรีและรัฐมนตรีรองนายกรรมตรี
สามารถชี้แจงเรื่องเหล่านี้ได้เราก็อย่าไปกังวลให้ผู้อภิปราย
อภิปรายแล้วประเด็นใดที่ท่านอภิปรายไม่จริง
รองนายกก็มีสิทธิ์จะย้อนกลับท่านด้วยว่า คุณโกหก โกหกโกหกโกหก
พูดกี่ครั้งก็ย้อนกลับได้เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นวางใจนะครับ
ว่าเราจะทำให้การประชุมเราไปโดยเรียบร้อยแต่ว่าพฤติกรรมแต่ละคนนั้นมันก็ไม่เหมือนกัน
ที่เรียนแล้วว่าความเคยชินของแต่ละคนก็ต่างกัน
ท่านวิโรจน์ก็เป็นคนที่ พูดคล่องนะและท่านก็ นำเสียงท่านหนักแน่น
แล้วก็จริงจังก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นศัตรูกันมาสิบชาติแล้ว ครับ
แต่ไม่เป็นไรครับเราทำหน้าที่ของเราในสภาให้สมบูรณ์แล้วก็เคารพครับ
ผมต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เคารพเชื่อฟังคำวินิจฉัยวิโรจน์ครับอยู่ในประเด็นนะครับ

ประธานครับผมขอแค่ชาติเดียวก็พอแล้วครับท่านประธาน
ขอประท้วงท่านประธานข้อเก้าค่ะ
ถึงแม้ท่านประธานจะ มี ข้อคิดเห็นในเรื่องของการนำสไลด์โชว์เมื่อกี้
ที่มีการพาดพิงถึง พระมหา กษัตริย์อย่างชัดเจนในหลวงรัชกาลที่ไม่ พี่ผมผมเอง
และท่านประธานยังคงอนุญาตให้ผู้อภิปรายอภิปรายต่อ
และจะนำสไลด์โชว์ขึ้นมาดำเนินการอภิปรายต่อนั้น
ดิฉัน เห็นแค่ว่ามันเป็นการผิดข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้านะคะ
ครับ นั่งเลยครับเชิญต่อ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธาน ตามข้อเก้าวงเล็บ
ผมคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อร้อยเอ็ด
ขออนุญาตที่จะประท้วง ผู้ที่ประท้วงขึ้นไปสักสามท่าน
ตามข้อสิบเจ็ดข้อเจ็ดสิบเอ็ดวรรคแรก

ผมไม่เชื่อว่าการกล่าวหาเนี่ยจะผิดทุกกรณี
ผมเชื่อว่า รองนายกจะตอบได้
ผิดข้อบังคับแล้วผมอยากฟังผิดครับผิดข้อบังคับครับท่านประธานครับ
นิดเดียวครับท่านประธาน แล้วผมจะนั่ง ครับ เชิญนะฮะ
ผมขอเรียนว่าผมเป็นสมาชิกพรรคฝ่ายค้าน
วันนี้ผมอยู่ใน ฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ถ้านายกตอบดี คุณอนุทินตอบดี
แต่ต้องฟังเหตุผลผมจะกดให้ครับ ผมจะอนุญาต

ฝ่ายรัฐบาลใจเย็นๆครับอีกไม่นานก็จบ
เรียนตรงนี้แหละครับเพราะฉะนั้นอยากจะฟังครับ
แต่ว่าท่านโต้แย้งไปมานี่ก็มึนครับ งงมึนงงครับ ครับ ก็

นะครับ เชิญ ครับ ครับ ท่านประธานครับ นายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์นะครับ
รู้ดีว่าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นั้น
มีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
จัดหาวัคซีนโดย การจองล่วงหน้าขออนุญาตประท้วงครับ
และแถลงด้วยตัวเองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน

ผมไพบูลย์นิติตะวันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ

คือท่านผู้อภิปรายได้กล่าวถึง พระมหากษัตริย์นะฮะ
โดยไม่จำเป็นนะฮะเมื่อกี้มีการกล่าวถึงอีกแล้ว
นะครับดังนั้นผม ขออนุญาต ให้ ท่านผู้อภิปรายถอน นะฮะเมื่อกี้กล่าวถึงฮะ ขอไปกล่าว ว่ายังไงนะครับกล่าว ว่ายังไงกล่าวว่า
ก็ผมไม่อยากจะทำผิดซ้ำอะ
ท่านประธานถามเจ้าหน้าที่ดีกว่าฮะ
เพราะผมเลยกลายเป็นผมไปผิดซ้ำกับเขาอะ
เพราะผมมีว่าไม่ควรจะนำสถาบันพระมหากษัตริย์มากล่าว

กรณีนี้เราควบคุมโดยเด็ดขาดอยู่แล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้ามีการกล่าวถึงสถาบันกษัตริย
โดยไม่จำเป็นก็ไม่อนุญาตอยู่แล้วครับผม

แทนที่พลเอกประยุทธ์จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างรอบคอบ

จัดให้มีกระบวนการกำกับตรวจสอบอย่างเข้มข้น

และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุระคายเคืองเบื้องพยุคลบาท

ประธานครับผมขอเรียนชี้แจงสั้นๆครับ ผมกำลังทำตามมาตราห้าสิบแห่งรัฐธรรมนูญไทยครับ ครับผม
ในการพิทักษ์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ ท่านท่าน ผมยืนยันครับว่าการอภิปรายของผมเป็นการอภิปราย

จากนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมไม่อนุญาตให้ออกไปเลยเถิดจาก
ญัตติที่เราได้เสนอไว้ ครับครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายไปกว่านั้นครับผมครับ ท่านท่าน ประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
กับดำเนินการอย่างรวบรัดขาดความโปร่งใส
อำพรางข้อมูลสาธารณะจนเกิดความล่าช้าในการจัดหาวัคซีน
ความหวัง ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของ ประชาชนพัง ทลายท่านประธานครับผมผมขออนุญาตประท้วง
ซ้ำ เติมปัญหาปากท้องให้ประชาชนได้รับความทุกข์ยากแสนสาหัส สัก นิดครับ
และยังไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่
ด้วยครับ ขอไปด้วยฮะ ท่านผู้ยืนประท้วง ขออนุญาตประท้วง
ตามข้อเก้า แล้วก็ข้อเจ็ดสิบครับ ครับเชิญ
ผมคิดว่าผู้อภิปรายก็อภิปรายได้พอสมควรและเนื้อหาสาระก็เริ่มวนกลับมา
แล้วก็เป็นที่ว่าสมาชิกทางฝ่ายซีกรัฐบาลฟังแล้วก็เข้าใจแล้ว
อยากให้สรุปเนื้อหานะครับ

ไม่เป็นการประท้วงนะครับขอนั่งลงฮะ

ยังให้โฆษกสบคออกมาออกมาแถลงว่า
วัคซีนจะมาช้าหรือเร็วแทบไม่มีผลกับคนไทย
เพราะเรามีหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้า

ประเทศอื่นที่เขามีวิสัยทัศน์ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนของเขา
เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจนี่เขาไม่มีหน้ากากผ้า
ไม่มีหน้ากากอนามัยเหรอครับ
ท่านน่าจะรู้ดีนะครับว่า
ณวินาทีนี้สิ่งที่ประเทศเรามี
แต่อารยประเทศไม่มีนั่นก็คือปี๊บ
ขอประท้วงครับ ยังครับ อย่าอย่าเพิ่ง ครับเอ่อ ผู้อภิปรายผิดข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับเสียดสีครับ ปี๊บให้ ถอนครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งครับท่าน นายกไม่ได้ชื่อปี๊บนะครับไม่ไม่เป็นไร ครับ ดูดู ให้ฟังให้จบครับ ฟังให้จบครับ วิโรจน์ครับ ถ้อยคำที่เราไม่ไว้วางใจแรงๆเนี่ย ครับ ท่าน ท่านนายกไม่อยากจะปี๊บครับคือ ถ้าสมมติผู้อภิปรายยังจะ วกวนมาตรงนี้นะ ครับ
ไม่เป็นไร แต่ต้องไม่เป็นการเสียดสีครับ บางที คำ คำเสียดสีเนี่ยเบากว่า ครับ ครับ ให้ให้ ให้ถอน
ดังนั้นผมถอนคำว่าปี๊บครับเพราะว่าท่านนายกอาจจะไม่ต้องการ
จริงผมยังไม่ทราบว่าปี๊บคืออะไรนะครับแต่ว่าผมเล่าให้ฟังว่า
คือถ้าอภิปรายอย่างนี้ผมว่านะ เขาคุมเรื่องการอภิปรายไว้ไม่เสียดสี
ไม่ดูถูกไม่อะไรเนี่ยความจริงแล้วเวลาอภิปรายเนี่ย
ถ้อยคำตรงๆเนี่ยหนักกว่าด้วยซ้ำไป แต่ว่าเป็นการกล่าวหาโดยตรง ครับ
แต่ว่าถ้อยคำที่เป็นการเสียดสีนี้เราพยายามละเว้นครับ
เราสามารถว่าโดยตรงได้อยู่แล้วครับ ครับเพื่อแสดงความเคารพต่อ
ต่อท่านประธานผมขอถอนครับ นะครับ แทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะสำนึกในโถสานุโทษของตนนะครับแล้วกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชากับเหิมเกริม ถลำลึกนะครับ วิโรจน์ครับวิโรจน์ครับขออภัยด้วย
กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแสดงว่าเดิมเนี่ยไม่ดีฮะ อันนี้ขอร้องอย่า
อย่านะครับอย่าไปใช้คำนั้นครับ ครับ เอาละครับกลับตัวกลับใจก็ไม่ได้นะครับ
ท่านประธานนะครับแต่พลเอกประยุทธ์นะครับกับถลำลึกครับ ตรงคำนี้ไปครับ
ปิดบังข้อมูลความผิดของตนนะครับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ฟ้องปิดปากกับคนที่ออกมาตั้งคำถามเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของประชาชน
พฤติกรรมลุแก่อำนาจของพลเอกประยุทธ์เช่นนี้ กลับสร้างความระคายเคืองเบื้องพยุคลบาทให้หนักเพิ่มขึ้นไปอีก
แล้วล่ะครับ นี่หรือคนที่อ้างตนว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ประท้วงครับสิบเก้าครับ ครับอันนี้อันนี้คงไม่ได้ครับ
ครับขอถอนด้วยครับตรงนี้นะครับ คือพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยว่ามันคืออะไรอะ
สถาบันเนี่ย ศิระครับคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาอย่างนั้นครับ
ขอถอนครับ ครับถอนครับแล้วถอนคำนี้ออกไปนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ครับ ถอนไปครับวิโรจน์ครับ
ครับ ครับ พฤติกรรมที่ไร้สติ ปัญญา ถอนไปนะครับ ครับ ท่านประธานคะ
ท่านประธานค่ะ ท่านประธานค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธานข้อเก้าค่ะ
อยากให้ท่านประธานควบคุมการประชุมนะคะเพราะว่าวันนี้เราเหลืออีกแค่
สิบสามนาทีเท่านั้นนะคะแต่ว่าสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ย
รู้สึกจะไปพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์เยอะ
จนทำให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยไม่สบายใจเยอะแล้วอย่างที่
อนุญาตเอ่ยน้ำท่านศิระนะคะก็เอ่ยวาจา ที่ค่อนข้างจะไม่สุภาพ
และได้ถอนไปแล้วว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
จริงบีดาเขานะคะตัวดีเลยค่ะไลฟ์สดเลยค่ะ
จนถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะท่าน นะ
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยสิบสามนาทีสุดท้ายเนี่ย
พาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่หยุดเลยค่ะท่าน ผมขออนุญาตให้ถอนนะฮะ
ถอนนะครับ อย่าไปล่วงเกิน ถอนฮะลุกขึ้นถอนนะครับ
ถอนครับถ้าไปล่วงเกินบรรพบรุษเขาถอนครับ ถอนค่ะ
ครับผม คุณวิโรจน์ครับอยู่ในพอเลยนะครับเรื่องสถาบันพระกษัตริย์ ครับ ผมจะจบแล้วครับท่านประธานครับ
พอแล้วครับ ครับผมครับ ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
พฤติกรรมที่ไร้สติปัญญาไม่ฟังความคิดเห็นของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญในวงการสาธารณสุข
มีแต่ความกล้าที่จะทำเรื่องชั่วร้ายก่อกรรมทำเข็นกับประชาชน กล้าที่จะพาประชาชนไปกระจุกความเสี่ยงกับวัคซีนเพียงเจ้าเดียว
ที่ผลิตโดยบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและน่าจะไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อน
ขัดกับแนวทางในการจัดหาวัคซีนแบบกระจายความเสี่ยงที่นานาอารยประเทศได้กระทำ
กล้าที่จะนำเอาเงินภาษีของประชาชนหกร้อยล้านบาทไปอุดหนุนบริษัทเอกชนโดยขาดความโปร่งใส
ปิดบังข้อมูลแก่ประชาชน พอถามก็ท้าให้ไปขอ พอขอก็อ้างมั่วซั่วยืนกรานที่จะไม่ให้
กล้าที่จะเผยแพร่ข่าวเท็จข่าวปลอมเพื่อสร้างความหวาดกลัวในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
เพื่อปิดบังความผิดของตนให้ประชาชนหลงเชื่อและยอมรับชะตากรรมกับปัญหาวัคซีนล่าช้า
ที่ตนเองเป็นผู้ก่อขึ้น และที่กล้าที่สุดนะครับ คือกล้าที่จะเป็นเหลือบลิ้นไลปรสิต
ประชาชน กระทบกับพระเกียรติยศ

ครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นครับ ท่านประธานครับ
ขอประท้วงหกสิบเก้าแล้วก็ขอให้ท่าน
ประธานใช้อำนาจตามข้อบังคับ
ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเลยครับ
ถ้าฝ่าฝืนสั่งให้ออกจากที่ประชุมได้
ครับก็ขอวิโรธช่วย ถอนข้อ

ครับ ถ้อยคำตามยติไม่เป็นไรครับ
เชิญต่อวิโรจน์นะวิโรจน์ครับ ถอนนะครับ
ตอนครับ ครับผมครับเชิญนะครับ ครับ
เชิญนะครับไม่เป็นไรเลยครับเชิญครับ เก่งเกิน ใช้
เย็นนะครับกับประชุม ก็อย่างนี้ครับธรรมดา
ก็ครับ วิโรจน์ครับผมคิดว่าเรา
ได้ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ จะสรุปแล้วครับ

ไปในเส้นทางอื่นนะครับมาเส้นทางท่านนายก
ตรีและรองนายกรัฐมนตรีครับ ครับผม พฤติกรรม
เช่นนี้นะครับอย่าหวังว่าจะได้รับคำชื่นชม
ใดๆจากประชาชน ไปที่ไหนก็มีแต่เสียงกล
ดา พลเอกประยุทธ์จันโอชาและนายอนุทินชา
วีรกูล เท่าที่ทำงานมีแต่ทำตัวหิว
แสงกระหายแฟลต วันวันจับแต่ไม
โครโฟนมักใหญ่ไฟสูงหมายจะนำเอาเงิน
ภาษีของประชาชนไปสร้างซีนให้กับตัวเองคุย
โม้คุยโตโง่แล้วอยากนอนเตียงเอาเอา
ชีวิตของราษฎรไปขึ้นเขียงเอา
เศรษฐกิจปากท้องของประชาชนไปเสี่ยง
บริษัทเอกชน ขออนุญาตประท้วงครับไม่ไหว
การถ่ายทอดเทคโนโลยี ท่านประธานครับ

ก่อน ผมคิด ว่า ท่านประธานที่ เคารพครับขออนุญาต

ประชาชนเขาหวังว่าเศรษฐกิจ
เชิญเชิญครับเชิญผู้ประท้วงก่อนครับเชิญผู้ประท้วงครับ
เชิญครับเชิญเชิญผู้ประท้วงครับ ท่านประธานคะ ครับ

ครับผมเข้าใจครับ ท่านประธานตามข้อบังคับ
ข้อเก้าครับ เนื่องจากเวลาจะหมดแต่ว่าท่านผู้
ปรายนั้นได้ฝ่าฝืนข้อบังคับข้อหกสิบ
เก้า ปราศัยดูหมิ่นดูแคลนท่านนาย
รัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีอย่างรุนแรงครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับญัตติในเรื่องของ
ปรายไม่ไว้วางใจครับเป็นการดูแคลน
เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของการให้ร้ายเป็นเรื่อง
ของการเกลียดชังครับ ขออนุญาตท่านประธานได้ควบคุมและปฏิบัติครับ เพราะเขาจะฉวยโอกาส ครับผมรับ รับ
คำประท้วง นะผมเห็น ด้วยนะครับผมเรียนว่าผมเห็นด้วยถ้อยคำตอนหลังนั้นพูดอย่างรวดเร็วครับ
ท่านวิโรธคงเตรียมมาเขียนมาแล้วก็อ่านไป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
นาทีนะครับอย่าให้เสียแต่ตอนท้ายอะไรที่ไม่สุภาพถอนด้วยครับครับผมครับ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ ค่ะท่านประธานค่ะ ครับผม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

ครับผม ครับ เชิญท่านวิโรจน์ครับ ขอบคุณค่ะ ท่านประธานครับประชาชนเขาหวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นเพราะวัคซีนครับ แต่สุดท้ายต้องสิ้น อนาคตได้ ฟอร์มาลินมาแทน เอ่อท่านประธานที่ เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ ตามข้อเก้าครับ เมื่อกี้นี้กับผมสนองเทพอักษรณรงค์ฮะ เมื่อกี้นี้ท่านประธานบอกให้ผู้อภิปรายได้ถอนคำพูด ยังไม่ได้ถอนครับ ครับผม ครับ ครับได้
บอกว่าให้ถอนเขาก็ครับครับเท่านั้นฮะยังไม่ได้ถอนฮะ
ครับครับ ครับ ประการ สำคัญที่ปัญหาที่มันเกิดเนี่ย
ถ้าหากว่าเราจัดซื้อวัคซีนจากบริษัทไทยซัมมิต
ผมว่าหมดปัญหาเลย เปลี่ยนบริษัทไหมครับ ครับผม
เอ่อเอ่อเดี๋ยวก็ต้องถอนกัน รับรองได้รับความชื่นชม
ทั้งสภาครับ เอาละครับ ก็ตะกี้นี้ผมขอให้ท่านถอนท่านครับ
ก็ผมถือว่าท่านได้ถอนแล้วครับครับ น่าจะ ท่านประธานที่เคารพครับ
เชิญนะครับ คนคู่นี้นะครับทั้งนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบค.
แค่ผมจะต้องเดินเฉียดใกล้ผมยังรู้สึกลำบากใจ
แค่คิดว่าต้องหายใจร่วมเอาอากาศร่วมกันกับสองคนนี้
ผมก็รู้สึกหมดอาลัยตายอยาก ผมจึงไม่อาจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านประธานครับ
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้อีก ต่อไป และไม่อาจไว้วางใจให้นาย อนุทิน ชาญวีรกูล ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ลูกน้องของพลเอกประยุทธ์ให้ ดำรงตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เช่นกัน ท่าน ประธานครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธาน ครับ ท่านเอ่อ
ผมขอเรียนนะครับ ผมเห็นท่าน วิโรจน์ก็อ่าน ข้อความเหล่านี้ในหนังสือ
ซึ่งก็ ก็ไม่ได้ห้ามในการ ท่านท่านท่านท่านท่านประธานครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนสุดท้ายเนี่ย ก็ ท่านครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมให้ถอนให้ให้ถอน
ไม่ถือว่าผิดข้อบังคับอะไรครับ ครับครับ
เอ่อผม ข้อบังคับ ที่หกสิบ หกสิบ เก้าครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราจะไม่ รบกวน เวลาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ขอนิด หนึ่งครับขอนิดหนึ่งครับท่าน ประธานครับ ท่านได้ขอ ชี้แจงและก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ขอชี้แจง
ท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรีมีสิทธิ์ที่แจ้งทุกประเด็นนะครับ แล้วก็
ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้รู้ข้อที่จริงนะครับ
หลังจากที่ถูกข้อกล่าวหาแล้วพวกเราอย่าไป อย่าไปประวิงเวลาให้เสียเวลานะครับ

ขอบคุณครับท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิก ทุกท่านนะครับ
ผมก็จำเป็นต้องออกมาชี้แจงนะครับจากคำอภิปรายของท่านก็มีการกล่าวถึงผมอยู่หลายประการด้วยกัน
ในเรื่องความรับผิดชอบในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการใช้อำนาจ
หรือการใช้จ่ายที่ไม่สุจริตในทำนองเนี้ยนะผมคิดว่าข้อที่จริงมีอยู่แล้วนะครับ
ผมก็จะตอบเท่าที่ผมควรจะตอบนะไม่อยากจะไปตอบความยาวสาวความยืด
เพราะผมก็ไม่ใช่นักโต้วาทีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ผมเรียนว่า
การบริหารจัดการดูแลเรื่องเศรษฐกิจและโควิดเนี่ย นะ เรารู้นะครับ
ส่วนทั้งภาคเอกชนธุรกิจคนมีรายได้น้อยอะไรก็แล้วแต่เรารู้นะครับว่าเดือดร้อน
ถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วก็รู้เท่ากันแหละครับ
ผมอาจจะรู้มากกว่าท่านเพราะมีข้อมูลมากกว่าท่าน นะแล้วผมก็ได้เปิดจาก
เอาคนที่มีส่วนร่วมในประเทศไทยมาหารือร่วมกันด้วย
เฉพาะยิ่งในการบริหารงานในสบคนะ
ไม่ใช่ผมมีอำนาจสั่งทั้งหมดอยู่ดีผมจะไปสั่งได้ไง
ผมไม่ใช่หมอนี่ครับแต่ผมฟังหมอฟังผู้มีประสบการณ์
ฟังกระทรวงที่มีส่วนร่วมนะครับ
แพทย์อาวุโสแพทยศภา นะครับ
ทุกคนเขาเป็นคณะทำงานทั้งหมดนะครับ
ผมก็ต้องนำข้อมูลทุกอันทุกประการ
เรื่องของควบคุมการแพร่ระบาด
ป้องกันการแพร่กระจายการรักษา

ผมไม่ไม่ได้ต้องการให้ได้ช้าอยู่แล้วแต่ลองฟังเดี๋ยวลองฟังท่านรองรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีจะพูดต่อไปนะครับ
สถานการณ์โลกนั้นเราถือว่าเราทำได้ดีกว่าอีกหลายประเทศนะครับ
คราวนี้เราก็ยังคงเผชิญความเดือดร้อนกันอยู่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามทำให้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
เราก็ดูแลทุกภาคส่วนมันก็น่าจะดีขึ้นนะในเร็ววันนะครับ
ถ้าไปมองประเมินว่าปีหน้าปีโน้นปีนี้ปีนั้น
มันอาจจะมากเกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
สถานการณ์การฉีดวัคซีนนั้นมันจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า

เพราะเป็นวัคซีนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่เขาเรียกว่า ภาวะฉุกเฉิน

มันไข้หวัดใหญ่ธรรมดาทั่วไปนะ

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมชื่นชมนะครับ

ของบุคลากรทางการแพทย์บริการอะไรต่างทั้งหมดนะครับ

ที่ช่วยกันเสียสละความสะดวกสบายส่วนตัว

และประชนที่ยอมสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือเว้นระยะห่าง
นะครับถึงแม้จะมีวัคซีน นะมันก็ยังคงต้องใช้อยู่นั่นแหละครับ
ผมคิดว่านะ ยังไงก็เราจะได้ปลอดภัยตัวเอง
เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ เกิดโรคระบาดที่ขึ้นทั่วโลกนั้น
มีส่งผลกระทบไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวหลายประเทศเขามี
ผลกระทบนั้นไม่มากนักไม่ขยายไปกว้างมากนักนะ
มีเกิดเหตุควบคุมตรวจสอบติดตามอะไรต่าง
แล้วก็ควบคุมได้เป็นระยะมาโดยตลอดนะครับ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็แก้กันไป

สิบเจ็ด ล้าน เพราะฉะนั้นในเรื่องการท่องเที่ยว
รายได้ที่ท่านบอกกันลดลงลดลงตรงโน้นตรงนี้
เราพึ่งการท่องเที่ยวกับการ ส่งออก

ปรับปรุงพืชทางการเกษตรให้มีราคาสูงขึ้น
ผมพูดถึงด้านเศรษฐกิจในภาพรวมห้าภาคนะครับ

ผมทำทั้งหมดนะครับกลับเรียนให้ทราบ
เพื่อจะได้รู้ว่ารัฐบาลไม่ได้นั่งนอนเฉยท่านว่า
ทำงานเช้าชามเย็นชามไม่มีหรอกครับ

ได้มหาศาลเท่ากับไทย สเปน ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร อิตาลี
ประเทศเหล่านี้เศรษฐกิจถดถอย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สเปนเศรษฐกิจถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยถดถอย หกจุดหก
ประเทศไทยถือเป็นห้าประเทศที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าประเทศได้มากที่สุด

เมื่อเราเจอโรคระบาดนี่ทำให้การท่องเที่ยวมันลดลง
รายได้เราลดลงแน่นอนภาษีก็ลดลง
จริงที่รัฐบาลนี้ จะต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้ได้นะครับซึ่งอยู่ในแผนงานดำเนินการมาหลายอย่างแล้ว นะเพราะฉะนั้น ถ้าพูดกันเรื่องที่มันเป็นปัญหาเป็นความขัดแย้งมาตลอดมันจะไม่เกิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้เลย
แล้วผมก็เป็นกังวลว่าไอ้การพูดในเรื่องวัคซีนเนี่ยมากเข้าเนี่ย
มันจะมีปัญหานะครับในการที่ เขาจะส่งมาหรือไม่ส่งมา
เพราะไม่อยากให้วัคซีนเป็นปัญหาทางการเมืองในประเทศใดก็ตาม
อย่าให้มีปัญหาก็แล้วกันถ้ามีปัญหาจำคำพูดท่านไว้ด้วยรับผิดชอบ
ผมไม่ไม่ไม่ไป คาดโทษอะไรหรอก
เอาไอ้แค่ที่ตกลงเขาแล้วเนี่ยเขาไม่ให้มาตามนี้แล้วก็
เพราะสาเหตุที่มาจากตรงนี้แล้วก็ก็มีเรื่องกันล่ะนะ
ในเรื่องของเรานั้นเราก็ปิดประเทศเร็วแล้วก็เจ็บหนักที่สุดนะนะ
ก็ถ้าหากว่าทุกคนร่วมมืออย่างนี้มันก็จะดีขึ้นเห็นใจคนทำงานดีครับ
พวกผมไม่ได้ทำงานเช้าชามเย็นชาม นะไม่ได้ทำงาน บนจอโทรศัพท์
หรือข้อมูลต่างอย่างเดียวฟังคนพูดฟังหมอพูด
บุคลากรทางการแพทย์พูด ประชาชนพูดนะ
จะเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปเหล่านี้มันก็เดี๋ยวท่าน
เอ่อรองนายกรัฐมนตรีคงจะพูดให้ฟังนะครับ ผมก็รับฟังมาจากทุกทีมนะครับ
ที่เกี่ยวข้องทั้งภาคธุรกิจเอกชนต่างๆอะไรที่มันจะ
ทำให้เกิดความช้าเชื่องช้าอะไรที่จะทำให้เกิดปัญหา
ผมขอร้องนะครับอย่าพูดอีกเลยในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ตามที่ท่านประธานได้กรุณากล่าวไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
ผมตอบท่านด้วยความสบายใจนะเพราะผมถือว่าผมก็ทำดีที่สุดอะ
มันอาจจะไม่ดีที่สุดในสายตาท่านแต่ผมดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้
ผมอาจจะทำได้ดีกว่านี้อีก ถ้าสถานการณ์บางอย่างมันมันดีกว่านี้
นะไม่ต้องเป็นภาระเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องต่างมากมายข้างนอก
นะจนทำงานบางงานเนี่ยแทบจะมีปัญหาเนี่ยไม่มีเวลาทำอะนะ
เรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยในเวลานี้โดยเฉพาะยิ่งในช่วงโควิด
นะครับก็ บอกไปให้รับทราบนะครับ
การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสตัวใหม่นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
นะ แล้ววันนี้ได้มีการคิดค้นพัฒนามาแล้ว
หลายประเทศมีผู้ติดเชื้อหลักสิบล้านคน นะติดเชื้อทั่วโลกหลายล้านคน
นะรอบบ้านเราก็หลายหมื่นคน นะรัฐบาลไม่เคยไม่เคยชักช้าหรอกครับ
คือไม่ใช่ทำงานปั๊บแล้วสั่งปุ๊บแล้วออกปุ๊บวันนี้มันไม่ได้หรอก
เจรจาการพูดคุยการลงนามสัญญาอะไรต่างมันก็ต้องทยอยมา
ถ้าไม่ทำแบบนี้ไอ้ที่เซ็นมามันก็ไม่ได้เซ็นอยู่ดี
มันไม่ทำเมื่อวานนี้แล้วมาเซ็นวันนี้เมื่อไหร่ มันต้องเจรจามาต่อเรื่องนะครับ
เราได้เริ่มตั้งแต่แรกแรกแล้วที่มีการหารือในสวบคมาแล้วนะครับ
กลับเรียนเพื่อทราบพูดแต่มันง่ายนะลองไปทำดูเองก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง
นะพูดแต่มัน มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ดูเร็วอะนะ ดูดีดูเก่ง นะ
ไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับเราต้องมีการพิจารณาอย่างรอบครอบ
ในการเลือกวัคซีนที่ปลอดภัยเหมาะสมประเทศไทยนะครับ
ในส่วนของ ประเทศต่างๆที่รับการฉีดไปแล้วมากบ้างน้อยบ้าง
ความเป็นไปเป็นมานะครับ วันนี้เราก็พยายามทำอย่างเต็มที่
แผนการกระจายวัคซีนดำเนินการอยู่นะครับ
ก็คงจะมีหลายระลอกด้วยกันเพราะทุกประเทศอะ
ไม่ใช่สั่งจองร้อยล้านโดสพันล้านโดสแล้วมาวันเดียว
ไม่มีทางหรอกครับเพราะมันแจกจ่ายไปทั่วโลก
เขาก็ผลิตให้ตามจำนวนที่ทยอยให้มาของเราโชคดีที่เรามีการผลิตในประเทศ
เราก็อาจจะได้พิเศษตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้มา
นะครับผมไม่ไปก้าวล่วงอะไรทั้งสิ้นนะ
แล้วก็จะบอกว่าไม่เคยผลิตมีวัคซีนตั้งหลายตัวที่ทำอยู่ที่นี่นะครับ
อันนี้เป็นเป็นเทคโนโลยีใหม่เข้ามาเราก็จำเป็นต้องดำเนินการนะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ วันนี้ ผมไม่รับข้อมูลนะครับ
ผมก็ต้องฟังทุกคนฟังคนด้วยฟังประชาชนด้วย
คนไทยนะครับพร้อมฉีดวัคซีนเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่อยากฉีดประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ลังเลอยู่อีกสิบเปอร์เซ็นต์
นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านอยู่กลุ่มไหนเหมือนกันนะ
น่าจะอยู่กลุ่มลังเลหรือไม่ยอมไม่ฉีดก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อยากฉีดวัคซีน ผลสำรวจระดับเจ็ดมี ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
คืออยากฉีดมากที่สุดนะ ระดับหกไป เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
ระดับห้ามี สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่คือกลุ่มนี้ เจ็ดหกห้าเนี่ย
ห้าสิบแปดจุดห้า คือครึ่งหนึ่งของคนในประเทศ นะอยากฉีด
อยากฉีดพี่จุดอยากฉีดนะ ต่อมาในกลุ่มที่สอง
มีระดับสี่คือ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มที่ลังเล
จะฉีดดีไม่ฉีดดีรอด้วยเพื่อนฉีดไปก่อน ลังเลนะ
ระดับสาม สอง หนึ่ง ไอ้นี่ไม่ค่อยอยากจะฉัก
อยากจะฉีดวัคซีนเป็น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือสัดส่วนของที่ถามคนไทยในเวลานี้
นะเขาคงจะรอแล้วครับเมื่อวัคซีนเข้ามาแล้วฉีด
เข็มแรกล็อตแรกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเปอร์เซ็นต์เหล่านี้มันก็อาจจะเพิ่มขึ้น
ผมก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะต้องจัดหาวัคซีนให้เพิ่มมากขึ้น
วันนี้วัคซีนก็มาผลิตจากหลายบริษัทหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
ผมคิดว่าในช่วงแรกมันเป็นอย่างนี้แหละมันแกว่งอย่างนี้ราคา จำนวนเป็นอย่างนี้
เพราะมันแข่งกัน แต่เมื่อสักระยะหนึ่งผมแน่ใจว่ามันค่อนข้างจะจะดีขึ้นนะนะ
สถานการณ์เมื่อมีการผลิตที่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กราบเรียนเพื่อทราบนะครับ
ท่านมองดูต่างประเทศนะครับ ถ้าวัคซีนปลอดภัยและมีประสิทธิภาพท่านจะฉีดวัคซีนหรือหรือหรือไม่
ผลสำรวจในประชากร สิบเก้า ประเทศ ค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า จะฉีดวัคซีน นะ เจ็ดสิบเจ็ด
ห้า เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะครับมากกว่าของเรานิดนึงของเรา ห้าสิบแปดจุดห้า
นะครับมาอันดับสุดท้าย มีผู้ประสงค์จะฉีดวัคซีนเพียง ห้าสิบ
อันดับสองแอฟริกาใต้เกาหลีใต้เม็กซิโกสหรัฐอเมริกา
อินเดียสเปนนะครับ ถ้าห้าประเทศลังท้ายรัสเซียโปแลนด์ฝรั่งเศสไนจีเรีย
สวีเดน เห็นว่าไทยอยู่อันดับห้าของโลกนะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาในเชิงบวก
นะครับทางคิดทางทัศนคติทางบวกที่จะรองรับการฉีดวัคซีน
ก็มีการพูดคุยกันในหมู่เพื่อนฝูงจะฉีดวัคซีนหรือไม่อย่างไร
ประสบการณ์ของการฉีดวัคซีนมาเจ็บมากหรือเจ็บน้อย
กลัวเข็มหรือไม่ต้องอีกพวกหนึ่ง
ลักษณะอาชีพการงานว่ามีความเสี่ยงหรือไม่มีโรคประจำตัวหรือไม่
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็นำมาสู่ในการพินาด้วย
เราต้องมองทั้งหลักการเหตุผลทั้งในประเทศต่างประเทศ
กฎหมายกระบวนการฟังประชาชนนะเราต้องฟังประชาชนไปด้วยนะครับ
สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่เป็นข้อยืนยันนะครับข้อยืนยัน
ว่าในเรื่องของการใช้หน้ากากเนี่ย
ถึงแม้ท่านจะบอกว่าเราก็ทำไมไม่ได้วัคซีนทั้งหมด
แล้วจะทำยังไงยังไงผมคิดว่า มีคำยืนยันอยู่แล้วนะครับ
เขาบอกมาแล้วว่า อะไรล่ะ
การใช้หน้ากากเนี่ยสามารถป้องกันอะไรได้เกินเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใส่ให้มันถูก ไม่ใช่ห้อยที่คอ
เปิดรูรั่วในจมูก นะใส่แว่นแล้วไม่ใช่ไอขึ้นมา ใส่ตา
ถ้าไม่รักตัวเองก็รักคนอื่นเขาด้วยใครที่ไม่ค่อยใส่ใส่ให้มันถูกต้องด้วย
มีประสิทธิภาพในการป้องกันสูงถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
วันนี้ต้องเอามาช่วยกันทั้งสองอย่างนะครับของ ซี ดี ซี นะ
จะต้องไม่ให้อากาศเข้าทางข้างได้สวมให้ถูกวิธี
หากว่ามีรูรั่วเมื่อไรก็ตามประสิทธิภาพจะลดลงไปเหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็กรุณาตรวจสอบการใส่หน้ากากให้ถูกต้องด้วยไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้า
หรือหน้ากากอนามัยนะครับอันนี้ต่างประเทศ
เขาวิจัยวิเคราะห์มาแล้ว นะ
เราก็ควรจะต้องพึ่งพาหลายอย่างไปพร้อมกันนะครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะรอไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทุกคนต้อง น่าจะดีกับผมไปด้วย
ข่าวดีเรื่องไทยสามารถทดลองฉีดวัคซีนของไทยเองเฟสหนึ่งในมนุษย์ในมนุษย์ได้แล้ว
นะครับเริ่มเดือนมีนาคมสองพันหกสิบสี่ นะ
เป็นการพัฒนาวิจัยวัคซีนโควิด สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยมหิดล
มีความร่วมมือระหว่างสถาบันวัคซีนกระทรวงสาธารณสุของค์การเภสัชกรรมและมหาวิทยาลัยมหิดล
จะมีการพัฒนาวัคซีนคู่ขนานไปกับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
และวัคซีนที่ใช้โปรตีนเป็นฐานของคณะเภสัชศาสตร์
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใบยาไฟโตฟาร์ม
วัคซีนนี้องค์การเพศรัชกรรมจะดำเนินการร่วมกับสถาบันวัคซีน
เป็นเทคโนโลยีวัคซีนเชื้อตาย
ที่จะนำไวรัสมาเพาะเลี้ยงเพิ่มจำนวนในไข่ไก่ฟัก
ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับ
เทคโนโลยีเชื้อตายมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
ผลข้างเคียงน้อยมีความเชื่อใจได้
เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตวัคซีนในโลกของเรามาหลายสิบปี
รวมทั้งวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย
สามารถเก็บดูแลได้ง่าย อุณหภูมิตู้เย็นธรรมดา สองจุดแปด องศาเซลเซียส
การเพาะเลี้ยงไวรัสนั้นใช้เทคโนโลยีในไข่ไก่ฟักนะครับเราคุ้นเคยอยู่แล้ว
ในการผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเราตั้งเป้าว่าจะผลิตได้ปีละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านเข็มและอาจจะเพิ่มถึง หกสิบ ล้านเข็มต่อปีได้ด้วย
นะครับอันนี้เราเป็นสิ่งที่เราคาดหวังเราสนับสนุน นะให้การหนุนในทุกทุกมิติ
โดยเพราะยิ่งในเรื่องของการวิจัยพัฒนาในประเทศไทยนะครับ
ได้นำไวรัสต้นกำเนิดที่ตัดแต่งพันธุกรรมมาจากไวรัสนิวคาเซิล
ซึ่งไม่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า มาทำให้มีหนามแหลมหรือ เอสโปรตีน
หลังจากนั้นนำไวรัสดังกล่าวมาเพิ่มจำนวนในไข่ไก่ฟักที่ศูนย์ผลิตวัคซีนที่จังหวัดสระบุรี
เมื่อได้จำนวนที่มากพอ ก็จะนำมาให้ทำให้ไวรัสตายเพื่อใช้เป็นวัคซีนนะครับ
นี่คืออนาคตของเรา นะอนาคตของเรา จะเริ่มเฟสหนึ่งในเดือนหน้านี้คือมีนาคม สองพันห้าร้อย
เฟสสอง เมษาพฤษภาหกสี่เฟสสามปลายปี
ถ้าเราทำได้อย่างนี้จริงก็ใช้เวลาประมาณสักปีหนึ่ง หกสี่หกห้า น่าจะจดทะเบียนได้
ถ้ามันมีผลสำเร็จตามนี้นะครับตามเฟสที่กำหนดไว้แล้วนี่
ก็ต้องขอชื่นชมนะครับคณะวิจัยวัคซีนของไทย
มันจะก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมาเยอะแยะนะ
จะต้องมีการทดสอบอาสาสมัครเฟสหนึ่งจำนวน สองร้อยสิบ คน
เฟสสองเพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบคน
สามต้องไปทำในประเทศที่มีการติดเชื้อเป็นจำนวนมาก
ในส่วนของก่อนจะถึงเฟสหนึ่งในมนุษย์นั้นเราได้ส่งวัคซีนดังกล่าวไปทดสอบความปลอดภัยในหนู
ที่ประเทศอินเดียพบว่าปลอดภัยดีนะครับ
นอกจากนั้นทดสอบในหนูแฮมสเตอร์ที่อเมริกาก็ได้ผลดีอีก
เป็นข่าวดีมากสำหรับประเทศไทยนะครับ
นอกจากเราจะมีวัคซีนที่นำเข้าจากประเทศจีน ไม่ว่าจะชิโนชิโนแวคแอสตราเซเนกา นะครับ
ของซีโนแวคนั้นเป็นเทคโนโลยีเชื้อตายนะครับ ต่างกับของซีโนแวคนะครับ
เราจะมีวัคซีน ที่ผลิตเราเองได้ในอนาคตนะครับอีกสามแหล่งด้วยกัน นะครับ
ทั้งซื้อ ทั้งผลิตในโรงงานของเราที่มีอยู่
ทั้งในส่วนของวิจัยพัฒนาของสถาบันวัคซีนร่วมกับองค์การเพศรัชกรรมดังกล่าว
นั่นคือการเดินหน้าไปสู่ให้ประเทศไทยนั้นไปทับเรื่องสุขภาพนะครับ
เราจะเป็นประเทศที่มีสุขภาพที่ดีที่สุดอยู่แล้วในขณะนี้
แล้วเราจะได้เป็นแหล่งในการรักษาพยาบาลแหล่งในการมาเยี่ยมเยือนท่องเที่ยวพบปะ
รัฐบาลคิดในภาพกว้างทั้งหมดมันยึดโยงทั้งหมดไม่ว่าสุข
ศรษฐกิจบนกลางล่างเศรษฐกิจในประเทศนอกประเทศผมเห็น
ผมว่ามันมันก็เป็นการทำงานที่ยากพอสมควร
แต่เอาล่ะผมก็ฟังท่านก็ขอบคุณในคำแนะนำของท่านทุกคนนะครับ

ต่อไปท่านรองนายกรัฐมนตรีครับเชิญครับ
กับผมนายอนุทินชาญวิรากูล

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ จริงๆแล้วผมเตรียมไว้ว่าจะรอให้ท่านสมาชิก
ที่จะอภิปรายเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขทั้งสามท่านเนี่ยได้ อภิปรายจนจบสิ้นแล้ว
ผมจะได้เตรียมข้อมูลนะครับที่มีทั้งเนื้อหาสาระและประโยชน์มาชี้แจงทีเดียว
แต่ท่านประธานครับ พอเจอคำว่าสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล
แล้วคนที่เข้าคุณสมบัตินี้เนี่ย มาใช้ สภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติแห่งนี้
กล่าวโกหกคำโต เพื่อให้เกิดความสับสน กับพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสุขภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดที่ร้ายแรง แทนที่จะมาปลอบให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
กลับนำข้อมูลที่ไปเช็คตามโซเชียลมีเดีย ไม่มี การพิสูจน์ให้เห็นว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไร
นะครับมาเผยแพร่ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
แล้วก็ ถ่ายทอดไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยเนี่ย
ผมเลยมีความจำเป็นต้องขออนุญาตท่านประธานว่า ต้องขออนุญาตลุกขึ้นมา
แก้เฉพาะในส่วนที่เขาโกหก นะครับ เขาเริ่มมาว่ามหากาพย์วัคซีน
วันนี้ จะชำแหละ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เขาบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นคนที่น่ารังเกียจ

กราบแทบถึงอก นะครับ
ทำไมต้องมาว่ากันเรื่องนี้ เราไม่ได้เกลียดกัน
เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ถ้าผมพูดบ้างอะ
ว่าผมขึ้นมาวันนี้ผมรีบเอาแอลกอฮอลฉีด
ตรงเน็กไทยผมท่านจะรู้สึกอย่างไร
นะครับเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาต เรียนให้ ท่านประธาน ที่เคารพ
ไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่า
ผมขอให้คำยืนยันครับ ว่าภายในเดือน กุมภาพันธ์ วัคซีน
ล็อตแรกจะมาถึงเมืองไทย
และจะพยายามฉีดให้เร็วที่สุด
ผมขอให้คำยืนยันครับว่า
ภายในเดือนมีนาคม วัคซีนล็อตที่สองจะมาถึงเมืองไทย

กุมภาพันธ์สองแสนโดสนะครับขออภัยไม่ได้บอกจำนวน
ภายในเดือนเมษายน วัคซีนล็อตที่สาม อีกหนึ่งล้านโดส จะมาถึงเมืองไทย
ภายในปลายเดือน พฤษภาคม หรือต้นมิถุนายน

จะทำการส่ง และ ได้รับการนำไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย จนครบถ้วน
ผมเรียนท่านประธานครับว่าที่ท่านผู้อภิปรายเนี่ย เขาบอกว่า

ท่านพึงทราบไว้เถอะครับว่า ตั้งแต่มีคำว่าโควิดเข้ามาในสมองผมเนี่ย
คำต่อไปที่ผมคิดก็คือวัคซีนครับ
นี่คือเหตุผลที่ สถาบันวัคซีนแห่งชาติถึงได้รับการสนับสนุนในงบประมาณ ถึง สามพัน ล้านบาท โดยตัวเลขกลมๆนะครับ
ให้ไปดำเนินการทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือ ร่วมศึกษา ร่วมพัฒนา หรือแม้กระทั่งจัดซื้อถ้ามีความจำเป็น ทุกอย่างได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างดี
ต้องขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ ว่าตั้งแต่มีโควิดมา ถ้าพวกเรา ก็คือตัวผมเอง
ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข อาจารย์แพทย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เห็นพ้องต้องกันแล้วนำความไปขอให้ท่านนายกได้ช่วยสนับสนุน ท่านนายกมนตรีสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องวัคซีน
รวมไปถึงเรื่องยาเวชภัณฑ์ แม้กระทั่งการบรรจุ ข้าราชการ อีกถึง สี่หมื่นห้าพัน คน
เป็นบริษัทที่ผลิตยาแล้วใครเสพไปก็อันตราย ใครกินไปอันตราย
ท่านกล้าพูดไหมครับ กว่าที่เขาจะยอมให้เรา ซื้อเขา เขาต้องผ่านกระบวนการทดสอบขั้นต้นมาเป็นอย่างมากแล้วครับ

แล้วใช้เทคโนโลยีนี้ โดยผ่าน การเชื่อมต่อ นะครับ
ประสานมาที่ท่านนายกรัฐมนตรีว่า มีเทคโนโลยีการผลิตวัคซีน ที่ดูแล้ว น่าจะเหมาะสมกับประเทศไทย

เขาเชื่อว่าถ้าประเทศไทยได้เป็นฐานการผลิต
วัคซีนนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยเหลือมนุษยชาติ

แต่เป็นการช่วยเหลือ ให้กับกลุ่มประเทศอาเซียนนี้ด้วย
เราฟังเราก็ต้อง ตั้งใจฟังนะครับ

อันนี้เราพูดถึงในเดือน สิงหาคม กันยายน
ท่านผู้อภิปรายเอาวันนี้มาพูด
วันที่วัคซีนมีการขึ้นทะเบียนแล้วหลายราย นะครับ

แต่ในตอนสิงหา กัญญา
ไม่มีบริษัทไหนที่บอกว่าตัวเองผลิตวัคซีนสำเร็จ

แต่ถ้าเกิดประเทศไหนต้องการ ความมั่นใจว่าจะได้วัคซีนแน่ๆ
เมื่อ ผลิตวัคซีนสำเร็จแล้ว ขอให้ลงเงินมา
ถ้ามีผลสำเร็จก็ได้รับวัคซีนก่อน
ถ้าล้มเหลวก็ถือว่าล้มเหลวร่วมกัน
ถือว่าเสียไปกับการพัฒนา

แต่สำหรับในส่วนของ
ที่บอกว่า ทำไม คุณไม่พิจารณา
บริษัทที่สามารถผลิต วัคซีนนี้ได้ในประเทศไทย
ถ้าทำได้ ทุกอย่างจะอยู่ภายใต้การ control

ของคนของคนที่อยู่ในประเทศไทย

สุดท้ายเขาก็ไปคุยกันเจรจากัน
แล้ว ก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีกัน
กับบริษัทในประเทศไทยนะครับ

ผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะเอ่ยนามนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลไทย
เห็นว่าเทคโนโลยีนี้
มีโอกาสที่จะ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง
มีการศึกษา ได้รับการสนับสนุน
ได้รับข้อคิดข้อแนะนำที่ดีมาก

ระดับอาจารย์นะครับ
ว่าเราต้องเลือกทางนี้เพื่อประโยชน์ สูงสุดของประเทศไทย

แต่สถาบันวัคซีนมีภารกิจ ที่
สามารถให้การสนับสนุนองค์กรใดก็ตาม

ที่สามารถเพิ่มศักยภาพ
ในการผลิตวัคซีน
แล้วผลิตในประเทศได้แล้วนำมา
จ่ายให้กับผู้คนภายในประเทศ
ก่อนที่เขาจะขึ้น ตัดสินใจว่า
เป็นผู้ที่เขาจะถ่ายทอดเทคโนโลยีมาได้เนี่ย

เขาไป ดูประสิทธิภาพศักยภาพของ บริษัท

คือบริษัทที่สามารถผลิตชีววัตถุ
ที่มีความคงที่ที่ดีที่สุด
ซึ่งเป็นชีววัตถุนี้เป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งในการผลิตวัคซีน ตามเทคโนโลยีของเขา
ดังนั้น เขาก็เริ่มเจรจา กับเราในเรื่องของการ ผลิตวัคซีนของการจำหน่ายวัคซีนให้กับประเทศไทย
อันนั้นไม่สำคัญหรอกครับ ที่สำคัญก็คือ
ผมจะต้องหาวัคซีน มาให้กับพี่น้องประชาชน

ครอบคลุมทุกคนไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง
แล้วมาในเวลาที่เหมาะสม ประเทศไทยในเดือนตุลาคม
พฤศจิกายน เป็นประเทศที่ ดูแลโควิดได้ดีนะครับ
รับมือกับโควิดได้ เป็นลำดับต้นๆของโลกของโลกเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่วัคซีนจะมาในเดือน มิถุนายน ไม่ใช่เป็นสิ่งที่
ทุกคนจะต้องตกใจ อย่างไรก็ตาม
เมื่อมาถึงผมพยายามจะให้สั้นนะครับ
เมื่อมาถึงสิ้นปี ก็ดันมีเหตุการณ์ที่ สมุทรสาคร
ที่เชียงราย นะครับสิ่งที่ ท่านผู้อภิปรายเนี่ยได้พูดไว้ว่าเรา
ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรเลยเนี่ย วัคซีนจากจีนนี่
ด้วยศักยภาพของระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง
ด้วยความสามารถของบุคลากรด้านสาธารณสุขที่ควบคุมสถานการณ์โควิดเป็นอย่างดี
ทำให้เราสามารถติดต่อกับบริษัทที่ ประเทศจีน
เพื่อขอวัคซีนมารองรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นก่อน
ในวันนั้นที่ท่านถามทำไมไม่ซื้อเจ้านี้ทำไมซื้อเจ้านี้เจ้านั้น
เราต้องซื้อกับเจ้าที่ส่งให้เราได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เจ้าที่ท่านเอ่ยชื่อมาเนี่ย เขาส่งไม่ได้ครับ เจ้าอื่นๆ
วันนี้แม้กระทั่งเมื่อวาน ขออภัยครับแม้กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว
มีสองสามเจ้ามาพบผม ทั้งที่รู้ว่าแอสตราเซเนกาจะส่งในเดือนมิถุนาแล้วเนี่ย
เขายังบอกว่าเร็วที่สุดที่เขาส่งให้ประเทศไทยได้เนี่ย
ไตรมาสสาม ไตรมาสสามวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย
อยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว
ทำไมไม่ ชื่นชมกับระบบการสาธารณสุขไทยว่า
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่บอกว่า
เรามีวัคซีน หกสิบสาม ล้านโดสครับ
เพียงพอที่จะครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงที่ท่านกลัวว่า
จะไม่ มีจำนวนที่เพียงพอที่จะไปดูแลเขา
จะถูกทิ้งคว่างจะไปเก็บไว้ที่ไหน ไม่พอเก็บ

เราได้บริหารจัดการวางแผนเป็นระบบครับ
ไม่เที่ยวไป ลบหลู่ดูหมิน
พูดสิ่งที่เป็นการบรรทอนกำลังใจให้กับคนทำงานครับ

พูดในเรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้อง กับวาระในการอภิปราย

มันก็ เน่าพอๆกับกลิ่นปากเหม็นนะครับ

แต่ ผมเชื่อว่าผม ยังทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง
ให้กับพี่น้องประชาชน ให้กับประเทศ ได้มากกว่า

แล้วค่อยมาพิสูจน์กันนะครับ
ผมคิดว่า เรื่องโคแวคก็เช่นกันนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาต มาเรียน ให้กับ สมาชิกผู้ทรงเกียรติใน
ในช่วงที่ผมจะ ชี้แจงสรุป
ในช่วงที่ ผู้อภิปรายท่านสุดท้ายคือคุณหมอชลน่านได้อภิปรายเสร็จแล้ว
นะครับแต่ว่าเรื่องที่ ผมต้องขึ้นมากล่าวให้ ท่านประธานสภาผ่านไปยัง
พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยได้รับทราบก็คือ ผมต้องมานั่ง
แก้ไข คำพูดโกหก ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่ใช้เวทีสภานี้ ส่งข้อมูลที่ ไม่ถูกต้อง
และเป็นข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัวให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ผมยังให้คำยืนยันนะครับว่าวัคซีน ที่จะมาให้กับพี่น้องประชาชน
ประชาชนคนไทยทุกคนนั้นเป็นวัคซีนที่ เหมาะสมที่สุดแล้วเข้าถึงง่ายที่สุด
ไม่มีวันถูกตัด คิวไม่มีวันถูก คนมาแย่ง
ไม่มีวันที่จะไม่ถึงมือของเรา เพราะผลิตอยู่ในบ้านเราครับ
เมื่อมีของที่มันครบแล้วเพียงพอแล้ว
ท่านอยากให้มีวัคซีนยี่สิบยี่ห้ออยู่ในประเทศไทยเหรอครับ
แล้วต้องมานั่งดูว่าใครเป็นยังไงใครแพ้อย่างไร
ใครมีผลข้างเคียงอย่างไรบุคลากรทางการสาธารณสุข
เราควรจะไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้นะครับ
อะไรก็ตามที่เรามีความมั่นใจว่าเพียงพอแล้ว นะครับ
สามารถให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้อย่างครบถ้วน แล้วยัง
เรายังมีทางเลือกอื่นอีกมากมาย อย่าลืมนะครับประเทศไทย
เป็นประเทศที่มีความเป็นผู้นำในระบบการสาธารณสุขนะครับ
ใครๆก็อยากขายยาเราครับ ใครๆก็อยากขายวัคซีน
ใครใครก็อยากมารักษาตัวในประเทศเรา เพราะว่า
เรามีข้ออ้างอิงที่ดี การที่เขามาขายวัคซีนได้ในประเทศไทย
การที่เขามาขายยา ในประเทศไทยเขาไปอ้างอิงกับประเทศของเขาได้ครับ
ประเทศอื่นๆได้ ที่ ทำให้สินค้าของเขาจะได้ ติดตลาดเพิ่มมากขึ้น
เราอย่าดูอย่าดูถูกฮะท่าน ท่านผู้อภิปรายดูถูกคนไทยมาก
ดูถูกคนไทยไม่ไม่เท่าไหร่นะดูถูกไปถึงแพทย์ นะครับ
เขา ทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อมาผลิตวัคซีนให้ท่าน
ก็ขอให้ท่านผู้อภิปรายได้ได้ได้ได้กรุณาเข้าใจนะครับ
เราไม่มีอะไรกันนะครับเราก็อย่างที่ว่าอยู่ตรงนี้ก็แหมดุจัง
พออยู่ข้างนอกก็ยิ้มใส่กันนะครับแล้วท่านก็บอกไงเห็นไหม
ไปกระทรวงสาธารณสุขขนาดนั่งรถไปท่านยังเข้า วิทยุเลย
บอกเดี๋ยวดูสิรัฐมนตรีสาธารณสุขจะกล้ามาพบหรือเปล่า
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ท่านเอารูปโชว์ให้เห็น
ผมมีพยานนะฮะมีคนอยู่ตรงกลางด้วย
เป็นใครก็ หาก็หา ดูหน้าแล้วไม่ยาก
เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นบุคคลที่ควรเคารพ
นะครับเพราะฉะนั้นเรา เอาเรื่องงานเอาเรื่อง ที่เป็นสาระประโยชน์
ให้กับพี่น้องประชาชนมาคุยกันดีกว่านะครับ
ก็ ผมขอ สรุปนะครับว่า บุคคล สองคนที่ท่านบอกว่าน่ารังเกียจ
ไม่ควรเข้าใกล้ ไม่ควรแม้กระทั่ง เข้ากระทรวงสาธารณสุขได้
ต้องติดป้ายห้าม ไอ้สองคนนี้แหละครับ

ไอ้สองคนนี้แหละครับ ทำให้มีโครงการสามหมอ

ทำให้ระบบการสาธารณสุข ได้ มีการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพ
ทำให้เกิดความสะดวกในการรับบริการจากพี่น้องประชาชน

เปิดคลินิกบริการผู้สูงอายุ
เพราะว่าประเทศไทย เราเข้าสู่ยุค ผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์
เราเตรียมไว้พร้อมนะครับไม่ได้เออระเหยลอยชาย

จัดหาเครื่องฉายรังสี เพื่อรักษาโรคมะเร็ง ถึงเจ็ดเครื่อง
บริษัทผู้ผลิตงงไปหมดว่าสั่งได้ยังไงทีเดียวเจ็ดเครื่อง นะครับ
เพื่อให้บริการผู้ป่วยมะเร็งทั่วประเทศไทย ที่จะไม่ต้องลำบากเดินทางเข้าคิว
เขาจะได้รักษา ตรงเวลา ทันเวลาแล้วก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานให้มากขึ้น
ในในโรคทั่วไปที่ไม่ต้องใช้ เทคนิคพิเศษ

สามารถเข้ารับการรักษา ได้ในทุกที่
สิ่งที่เรา กังวลสิ่งที่เรา เคยประสบแล้วมีความ ลำบาก
ในช่วงที่มี การระบาดของโรคโควิดระลอกแรก
ยาก็ไม่มี หน้ากากก็ไม่พอ
วันนี้ หน้ากากผลิตเอง
ไม่มีใครสามารถฉวยโอกาสขึ้นราคาได้อีกต่อไป
ยามีมากเกินพอที่จะให้การรักษาดูแล
ผู้ที่โชคไม่ดีต้องติดเชื้อ โควิด
ที่เขาต้องเข้าไปประชิดตัว คนไข้
ท่านรู้ไหมว่าเจาะ ท่อเข้าไป
เพื่อให้คนไข้ได้หายใจเนี่ย

ไม่ใช่ท่าน ไม่ใช่ผม

เขาไม่ได้ทำอะไรผิดท่านอย่าชังเขานะครับ
ที่เมื่อกี้ท่านพูดออยงออยอะไรทั้งหลายเนี่ย
ถ้าเขาเอาหูไปนาวตาไปไล่เนี่ย

ถ้าเขา เป็นอะไรนะโอ้แย่อะไรของท่านเนี่ย นะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับการที่มี โรงงานผลิตวัคซีน
อยู่ในประเทศไทย นะครับท่านฟังดีๆนะฮะ
ก็จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคอาเซียนนี้
แล้วฟีดไปในภูมิภาคนี้อยู่ในสัญญา ที่ทาง บริษัทวัคซีนนี้
ให้ไว้กับ รัฐบาลไทยและให้ไว้กับ เจ้าของ
ผลิตภัณฑ์ มันเป็นความน่าภาคภูมิใจครับ
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะมากลด่าหรือว่า พูดอะไรที่
เป็นการลด ขวัญกำลังใจของคนที่ทำงานนะครับ
ผม เรียนว่าสิ่งที่ผมได้ แจ้งมานี้
ถ้า ท่านยังบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และตัวกระผมเอง มีความน่ารังเกียจ
ไม่ควรเดินเข้ากระทรวงสาธารณสุข
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องยอมอะครับ แต่ประเด็นท่านโกหกจนนาทีสุดท้ายมากกว่า
ท่านบอกว่าผมไปที่ไหนท่านนายกไปที่ไหนมีแต่คนยี้
มีแต่คน ไม่เอาด้วยมีแต่คนรังเกียจ ผมว่ามันตรงข้ามฮะ
จริงๆฮะ ผมว่าคนหนึ่งแหละฮะที่รังเกียจกิริยาเช่นนี้ นะครับ
อายุยังน้อยนะครับ เราทำงานสร้างสรรค์ทำงานเพื่อบ้านเมือง
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ขอให้เป็นผู้แทนของราษฎร
ดูแลทุกสุขของราษฎรเรื่องส่วนตัวค่อยว่ากันขอบพระคุณครับ
คุณท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ ท่าน ท่านวิโรจน์มีอะไร
เชิญเชิญนะครับ สั้นสั้นครับท่านประธานครับ
ไม่ได้มีพาดพิงเป็นการตอบคำอภิปรายฮะ แต่ว่าอนุญาตนะ สั้นๆครับ ผมขออนุญาตสั้นๆครับ
ไม่ไม่ถึงสามสิบวิครับหนึ่งครับกรณีที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
กล่าวหาผมว่าผมมีการพูดดูถูกดูแคลนแพทย์แล้วก็บุคลากรทางด้านการแพทย์
ผมยืนยันว่าไม่จริงครับผมอภิปรายไม่ไว้วางใจท่าน
และไม่อาจไว้วางใจท่านให้ท่านเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้อีกต่อไปไม่ได้ไปเฉพาะเจาะจงที่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ท่านกล่าวหาผมครับ
ขออนุญาตชี้แจงไว้ในสภาแห่งนี้เพียงเท่านี้ครับผม
ได้ครับยินดี ครับ ต่อไปเป็น